คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับและ
แน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อม
ไทยรัฐของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับและในช่วงนี้เรา
ต้องมีการเว้นระยะห่างเพราะฉะนั้นในค่ำคืนวันนี้เรายัง
คงมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญมาฝากคุณ
ผู้ชมเหมือนเดิมแต่มาแบบวีดีโอคอลแล้ววันนี้แขกรับ
เชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั่งอยู่ห่างๆอย่าง
ห่วงกับผมเป็นที่เรียบร้อยครับอย่างที่บอกว่าเป็นทั้ง
ผู้กำกับมากฝีมือเป็นทั้งนักแสดงมากฝีมือท่านหนึ่งใน
วงการครับยินดีต้อนรับพี่แฉะองค์อาจเจียมเจริญพรกุลครับ
สวัสดีครับพี่แฉะครับ สบายดีนะครับ สวัสดีครับคุณแจ๊คครับ
พี่ ช่วงนี้โควิดเราอยู่ห่างกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนึ่งนะพี่นะ นะครับเดี๋ยวถามก่อนนะครับพูดถึงเรื่องของ ผล ได้ครับ
งานที่ เราเคยเห็นทั้งหน้า หน้าหนังหน้างานแล้วก็รวมไปถึง
เบื้องหลัง สิ่งที่สร้างชื่อให้กับพี่แฉะเลยที่คนจำได้เลย
แน่นอนคงจะหนีไม่พ้นหนังผี เป็นหนังเรื่องแรกที่กำกับ
เมื่อหลายปีที่แล้วก็คือน้ำน้ำผีนองสยองขวัญ อยากจะบอกว่า
สนุกมาก สนุกมากเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ สนุกมากแล้วก็ สิ่งที่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หลายคนจำได้ก็คือเห็นพี่แฉะในภาพยนตร์ ผีจ้างหนัง ครับ
เป็นหนังที่ไปไปร่วมแสดงแต่นั่นค่อนข้างแบบดราม่ามากเลย
หนังน่ากลัวเหมือนกันครับ เป็นหนังแบบแนวซีเรียสไปเลย นะฮะทีนี้เนี่ยแน่ ครับ
นอนว่าพี่แฉะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเราพี่แฉะจะต้องมี
ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญมาพูดคุยให้กับ
แฟนแฟนรายการได้รับฟังกัน วันนี้พี่แฉะมาพร้อมกับเรื่องของ ครับ
ผู้กำกับรายการผี เป็นรายการผีรายการหนึ่ง นะฮะ ครับ ครับ
ที่อดีตพิธีกรเขาหน้าตาดีมาก ครับ ชื่อคุณแจ็คนี่แหละครับ
ใช่ครับพี่เป็นยังไงพี่ได้ข่าวว่าตอนนั้นเนี่ยที่กำกับรายการ
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ดูเหมือนว่ามันเหตุการณ์มันเกิด
ขึ้นข้างหลัง มันเป็น behind the scene ที่คุณแจ็คไม่รู้เลยทั้งก่อนแล้วก็หลัง before
กับ behind the scene เลย ซึ่ง ผมผมผมอธิบายให้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วว่า ผมอะก่อนหน้านี้ เฮ้ย
ผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีคนนี้ออกตัวเลยนะว่าไม่เชื่อแล้วมี
อะไรเนี่ยผมจะใช้โลจิกตลอดคือตักกะตลอดว่า เฮ้ยผีมันกิน
ข้าวได้หรือผีมันอะไรคือแต่ชอบฟังนะชอบฟังบ้างฟังถ้ามี
โอกาสตั้งแต่คุณแจ็ครุ่นก่อนๆมาอะไรต่างๆเนี่ยก็ฟังดูเออมันก็
สนุกดีแต่ว่าเราก็เก็บเป็นข้อมูลใช่ไหมมาเขียนบทหนัง
อย่างเงี้ยครับแต่เราเองเนี่ยเราไม่เชื่อเรื่องผีอะคือเราไม่
เชื่ออืมแล้วเหตุการณ์มันก็จับพัดจับภูมาว่าปกติผมก็
ไม่เคยทำรายการผีเลยนะครับแล้วก็พอวันหนึ่งเนี่ยไปช่วยพี่คนหนึ่ง
พี่คนหนึ่งก็เป็นผู้กำกับไปช่วยร่วมกำกับหนังภาพยนตร์เรื่องหนึ่งแล้วก็จังหวะนั้นอะ ผมก็เพิ่งมารู้ว่าแกทำรายการผีอยู่ด้วย ครับ
เป็นไซส์ไลน์แกแกก็ทำรายการผีเพิ่งเริ่มเหมือนกันแล้วรายการก็ค่อนข้างจะแบบโอ้โหน่าสนใจอะไรเงี้ยแกก็เล่าให้ผมฟังผมก็เฉยๆแหละ
เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับสายอาชีพเราอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เคยคล่องแวะเลยแต่มันมีวันหนึ่งคือแกต้องไปรับรางวัล
ไปทำสารคดีด้วยแล้วแกไปรับรางวัลที่อเมริกาครับแล้วมันตรงกับวันถ่ายทำรายการผี
แกก็มาปรึกษาผมบอกว่าเฮ้ยพี่อะอยากให้ไปช่วยกำกับรายการนี้หน่อยได้ไหม เป็นรายการผีอะไรเงี้ย ครับ
เราก็เลยบอกว่าเอาเหรอพี่ที่ไหนอะไรบอกเออเดี๋ยวแจ้งวันแจ้งอะไรไปช่วยพี่หน่อยเพราะว่าพี่ไปไม่ได้จริง
ผมก็เลยอะโอเคไป ตกลงรับปากแกแต่ตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรนะก็คิดว่าเออ ไม่ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าแค่แค่จ็อบจ็อบหนึ่งก็เลย ไปทำ ครับครับ
ในขณะที่งานตอนนั้นก็ยุ่งอยู่ก็ทำอยู่บริษัทหนึ่งแล้วก็เป็นฟรีแลนซ์ด้วยมีงานอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ผมก็ต้องไปวันตัดต่อแต่ว่าผมเข้าใจว่ารายการผีเนี่ยมันต้องถ่ายทำกลางคืนครับผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำกันยังไงรายการผีต่าง
โอเคเขาก็บอกทางมาว่าเป็นอย่างนี้อยู่จังหวัดนครนายกชื่อวัดนี้วัดนี้อยู่นครนายก
เกือบยี่สิบตัวอะไรเงี้ยเยอะมากอะหลายตัวเป็นสิบตัวแหละ อ่าผมก็ส่งเขาล่วงหน้าไปก่อนผมบอกพี่พี่จะเสร็จงานประมาณสัก ทุ่มนึงนะถ้าเร็วสุดห้าโมงเย็น
ผมก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ส่งไอ้น้องคนนี้ไปแล้วไอ้น้องคนนี้ไอ้น้องคนนี้จริงๆมันก็ไม่ได้กลัวผีนะ เออไอ้ต้อยนี่แหละชื่อไอ้ต้อย อ่าต้อยต้อยที่ปัจจุบันเป็นโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยแหละเขา ก็ ก็ล่วงหน้าไปก่อน ครับ อืม อ่าพี่ต้อยครับ อืม
พอห้าโมงเย็นฟ้ามันก็คึ้มในใจก็นึกเออไม่ได้อะไรเราเราอยู่ในตึกเขาก็โทรบอกต้อยมันก็โทรมามันไม่เคยโทรมาอย่างนี้นะ
เขาบอกว่าในขณะที่เขาไปเซตอัพอยู่เนี่ยวางกล้องวางอะไรตอนกลางวันเนี่ย
แล้วก็ไปหาข้อมูลจาก จากคนคนท้องที่หาข้อมูล ข้อมูลสนามอะไรต่าง
เขาก็บอกว่าพอตอนเย็นเนี่ย ฝน คือลักษณะของรายการมันจะกางเต็นท์เหมือนเต็นท์ทหารอเมริกันนะ
แล้วเราถ่ายกันในเต็นต์แล้วก็มีไฟ เขาบอกเขาเซ็ตเต็นต์เซ็ตอะไรเสร็จเนี่ยฝนมันลงหนักมาก กลางป่าช้ามันเป็นป่าช้า
ครับเราบอกแล้วมีอะไรบอกว่าก็มีทีมพ็อปเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าใครก็บอกว่าเขาก็ไปขอไปขอโรงศพ
โรงศพจริงอะนะที่ไม่ได้ใช้หรืออะไรไม่รู้อะเอามาให้โอ้โหถามเอามาทำไม บอกว่าเผื่อพี่จะใช้เป็น prop ให้อะไรบอกเฮ้ยไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอา เขาเขาก็เลยลากไปไว้ที่ข้างๆเต็นท์ ครับ
เสร็จแล้วเขาบอกว่าหลังจากนั้นอ่ะไม่นานฝนมันก็ตกหนักมากตกหนักแบบไม่หยุดเลยแล้วผมก็เพิ่งรู้ว่ารายการผีเลยที่เขาทำเนี่ยเขาจะมีเราเรียกง่ายง่ายว่าร่างทรงหรือผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางติดต่อหรืออะไรอย่างเงี้มีเซนต์มีอะไรบางอย่างเขาก็บอกว่าที่ฝนมันตกหนักต่างเนี่ยมันมีวิญญาณมีอะไรต่างเนี่ยเขาพยายามติด

พี่ส่วนใหญ่เวลาทำอะเขาไม่ค่อยเซ่นไหว้กันเ พราะว่าถ้าเซ่นไหว้เหมือนเราไปแสดงความเคารพเนี่ย ผีส่วนใหญ่ผีก็จะไม่ค่อยออกมา ผมไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าคุณแจ็ค ทำยังไงหรืออะไรต่างๆผมก็เพิ่ง รู้สำหรับรายการนี้เขาบอกเขาไม่เซ่นไหว้ ผมบอกเหรอวะอะไม่เป็นไรไม่เซ่นไหว้แต่ครั้นี้ วิญญาณที่ไม่พอใจเนี่ยเขาก็เลครับอืม ครับ ครับ อืม อืม ยเหมือนกับไม่พอใจแล้วก็ฝนฟ้ามันกระหน่ำอะไรเงี้ยแต่เราก็เข้าใจตามตรรกะว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นฤดู

เขาขนลุกอะมันก็ส่งมาให้ผมเห็นบอกจริงเหรอต้อยบอกจริง
พี่ของจริงว่ะผมรู้สึกอย่างนั้นอะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไป
ครับแต่นี่สมัยก่อนเวลาบอกทางเราก็ขับรถไปเนี่ย
ผมก็ออกออกรถประมาณสักทุ่มหนึ่งเขาบอกเขาจะเริ่มถ่ายประมาณสามสี่ทุ่ม
ครับก็ขับรถไปนั่งไปกับน้องคนหนึ่งอยู่ชื่อก้า
ก็ขับไปฝนมันตกหนักมากหนักแบบแล้วเส้นทางเนี่ยข้างซ้ายจำได้
มันเป็นชนประธานเป็นชนประธานเราก็ขับรถไป ปัดที่ปัดน้ำฝนเร็วสุดเลย
แทบไม่เห็นจอดก็ไม่ได้เพราะมันแบบมันไม่มีจุดอะไรเลย
แล้วพยายามโทรติดต่อต้อยบอกมันไม่มีปั๊มน้ำมันไม่มีอะไรหรอกพี่
ขับมาเรื่อยเรื่อยมันจะเป็นดงต้นไม้แต่มันเป็นดงต้นไม้ที่ยาวมาก
มันมืดแล้วบอกโหต้อยแล้วพี่แม่งจะรู้ตรงไหนวะ
แต่พอเราขับไประหว่างที่โทรไปสักระยะหนึ่ง
ผมรู้สึกมันเห็นเหมือนคัทเอาท์ใหญ่สีเทาอะ
ไอ้น้องคนซ้ายมันก็หน้ากระแทกกันบอกเฮ้ยพี่เป็นไร
เราก็มองพี่เห็นป้ายอะไรสักอย่าง
พอรถมันจอดเราก็พยายามปัดน้ำฝน
มันไม่เห็นไอ้ป้ายเนี่ยนะไอ้สีเทาเมื่อกี้เราก็ไม่เห็น

แล้วเราเบรกแล้วรุ่นน้องก็ชี้พี่นี่ไงป้ายหน้าวัด

ผมรู้สึกว่ามันอาจจะแปลกใจเมื่อกี้
เราว่าเราเห็นนะโดยสายตาเราเห็นเป็นป้ายอะไรเทาแต่ไม่แน่ใจ

คิดว่าป้ายหน้าวัดหรือเปล่าแต่พอดูอีกทีไม่มี
แต่รุ่นน้องมันชี้มันเป็นป้ายแล้วมันเป็นกอไผ่เป็นซุ้มประตู
แล้วมันเป็นทางลงไปแล้วมันก็เขียนชื่อวัดเล็กเล็กอะ
พยายามมองเฮ้ยทำไมมันพอดีอย่างนี้วะแต่ในใจก็ไม่ได้กลัวอะไรก็เลี้ยวเข้าไป
พอเลี้ยวเข้าไปฝนมันก็หยุดก็เจอทีมงานเจอเต็นต์ เจอเต็นต์เจออะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นทีมงานเราก็อุ่นใจอะไม่ได้รู้สึกอะไรก็บอกอาจจะถ่ายยังไงฟังก์ชั่นอย่างนี้อ่า
เดี๋ยวรอแจ๊คมาเดี๋ยวรอพิธีกรมาเดี๋ยวรอบอลเชิญยิ้มมา
เดี๋ยวรอดาราเกสที่จะมาทอล์กที่จะมาปฏิบัติการในป่านั้นสองคน
แต่ระหว่างนั้นเราจะมีช่วงท้องคือต้อยมาล่วงหน้าก่อน
้อยต้องหาพื้นที่หาคนแถวนั้นมาเล่าเรื่องผี
ก็คือคนที่ประสบการณ์ที่เกี่ยวกับผี
มันปรากฏก็มีประมาณก็ได้ป้าป้าคนหนึ่งมาคนหนึ่ง
เขาก็เลยเรียกผมในฐานะโปรดิวเซอร์เนี่ยไปนั่งคุย
ก็มีผมต้อยแล้วก็ป้าแค่สามคนเท่านั้น
เพราะผมไม่ต้องการให้คนอื่นรู้มันไม่สด
ผมก็เลยไปนั่งฟังเล่าต้อยก็บอกว่าป้าเนี่ยเล่ามีอยู่สามเรื่อง
เรื่องที่ป้าเล่าเนี่ยให้เราเลือกเรื่องมาทอล์กเรื่องหนึ่ง
เขาก็เลยเล่าสามเรื่องเรื่องแรกก็เป็นเรื่องแบบ
ป้าเนี่ยคือป้าคนนี้แกเป็นเขาเรียกผู้ทรงศีลอยู่ในป่าช้าเนี่ย
เป็นกุฏิมีกุฏิอยู่ในป่าช้าเพราะว่า
ป้าคนนี้เขาเคยมาถือศีลกุฏิเนี้ยเดินเป็นกุฏิของพระ
ที่มานั่งเขาเรียกปฏิบัติธรรมแล้วเสียชีวิตไปสองเจนแล้วนะสองรุ่น
ป้าแกก็เลยมาทรงสีแต่ไม่ได้โกนหัวแกก็นุ่งขาวห่มขาวแล้วแกก็อาศัยอยู่ในกุฏินั่นเลย
อยู่ในป่าช้านั่นเลยแล้วบอกเฮ้ยป้าคนนี้น่าสนใจแล้วก็ป้าบอกเคยเจอไหมบอกป้าเจอบ่อยมาก
เรื่องของป้าป้าเล่ามาดิเรื่องแรกมันมีเชิงตะกอนโบราณฮะ
ถ้าคุณแจ๊คจำได้มันจะเป็นเชิงตะกอนสูงมาก มันมันคือเราไม่เคยเห็นนะมันเป็นเสาแบบสูงสูง ใช่ครับ
สูงประมาณสักห้าเมตรขึ้นไปแล้วก็เป็นหลังคาเหมือนใบตองตึงอะ
แล้วข้างล่างมันก็เป็นแค่ปูนอยู่สองฝั่งสำหรับสอดโลงเข้าไปแล้วก็เผาเลย
แต่ปัจจุบันนี้ไอ้เชิงตะกอนเปลือยอันนี้ไม่ได้ถูกใช้มันก็ถูกทิ้งล้าง
แต่มองไปเนี่ยเห็นเออน่ากลัวดีว่ะ
ป้าบอกว่าทุกเช้าที่ตื่นมาเนี่ยเช้ามืดเนี่ย
ตื่นมานั่งเดินจงกลมหรืออะไรอย่างเงี้ยมองไปเนี่ย
เขาจะเห็นคนตัวสูงใหญ่ สีเทาเหมือนขี้เท่า

ยืนอยู่ตรงไอ้เชิงตะกอนนั้นเสมอแล้วมองแกมา
เห็นแรกแกก็กลัวแต่แกด้วยกับแกปฏิบัติ
ก็เลยนิ่งแกรู้ว่าคนคนนี้เดิม
เขาบอกเขาพยายามอธิบายให้ผมว่าเขาเป็นคนเฝ้าเชิงตะกอนอะเหมือน
เหมือนผ่านไปคนตายต้องผ่านประตูนี้ไป
เผาเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้เราก็ฟังเป็นเรื่องอ๋อโอเค
เรื่องเรื่องตาคนนี้ต้องบอกว่าแต่สูงผิดผิดมนุษย์นะ

ไปทำธุระและแกกลับมาป่าช้าเนี่ยตอนดึก
แกก็นอนแล้วก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะฝัน
แกก็ครึ่งหลับครึ่งตื่นก็ได้ยินเสียงเด็ก
เด็กผู้หญิงตัวเล็กประมาณสักสามสี่ขวบมาร้อง
เปิดประตูมาแล้วเด็กมันก็แบบเหมือนเป็นพญาติที่ก้น

ฝันแกบอกแกก็จับเด็กผู้หญิงคนนี้มาถลกก้น
เห็นพญาติแล้วเขียพญาติออกให้แล้วเด็กก็วิ่งลงจากบ้านไป

พระมาบอกว่าเมื่อวานโยมไม่อยู่
อัตมาเอาศพเด็กมาฝังอยู่ตรงตีนกระดายเนี่ย

ก็ผมก็ไปดูนะเคยเห็นท่อระบายน้ำอะ

เป็นสี่เหลี่ยมปูนแล้วก็ศพเด็กใส่แล้วก็เอาปูนโบกแล้วก็เขียนชื่อ

คือป้าเนี่ยเขาก็เลยลงไปดูว่าเห็นปูนยังไม่แห้ง

แล้วเป็นเด็กผู้หญิงเหมือนที่แกฝันแกก็เลยเข้าใจว่าอ๋อคงเป็นวิญญาณเด็กคนนี้

ส่วนเรื่องที่สามเนี่ยมันจะมีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่ชอบมาหาแกบ่อย
ก็คือชื่อไอ้มอสผมอยากโศกเป็นจิ๊กโกหน่อยอะแถวแถววัดนั้นอะ
มอสเนี่ยมันจะเป็นเด็กวัยรุ่นที่ ชอบมาซื้อของซื้อกาแฟให้แกอะไรแล้วแกก็ให้ตังค์
หลังจากนั้นไม่นานก่อนที่เราจะมาถ่ายทำเนี่ยประมาณสักประมาณห้าหกเดือนเนี่ย
ไอ้มอสเนี่ยถูกขี่มอไซค์ถูกรถสิบล้อชน

แล้วเวลาไอ้มอสมาจะซื้อกาแฟ

โอเค คนที่ฟังเรื่องสามเรื่องเนี่ย
ผมก็เลยเลือกเรื่องของเรื่องของ ชายที่ถือขี้เท่าก่อน
เพราะมันมีเชิงตะกอน
แล้วก็เรื่องไอ้มอสเล่าเล่าเป็นเรื่องที่สอง
ถ้าเวลาเหลือในหลักการทำรายการอะนะ

ปรากฏว่าพอใกล้ถ่าย
อะรู้จักแจ๊คเจอแจ๊คแล้วเออเคยเลยโอ้เห็นตัวจริง

เขาเดินเข้ามาเนี่ยเราก็ยังไม่ได้รู้ข้อมูล
แต่ตอนที่เล่าข้อมูลป้าเนี่ยเรามีผมต้อยแล้วก็ป้าถูกไหมฮะ
เก็บไว้ในใจแล้วนะเราเราเราเก็บเก็บไว้

ไม่มีใครรู้เสร็จแล้วพอออฟมาเนี่ยเขาก็ยืนปุ๊บ
อุ้ยพี่ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยผมก็ถามทำไมอะ
นี่พี่แฉกครับเออสวัสดีครับนี่อ๊อฟครับคนที่เขาเห็นผีอะไรอย่างนี้
ก็บอกอ๋อเหรอบอกที่นี่ที่ไหนเราบอกทำไมเหรอครับ
หูเขายืนรอบเต็นต์เต็มไปหมดเลยเนี่ยใครใครยืน
คือเขาบอกไม่รู้ผมฟังไม่รู้เขาพูดหลายภาษามากมีจีนมีอะไรผมไม่เอกใจ
รู้ได้ไงวะ คือข้อมูลที่มันมาคือสุสานป่าช้ารวม มันมีหลายชาติหลาย
ไอ้นี่เขาก็เริ่มเราก็บอกเอ๊ะมันอาจจะมีข้อมูลในใจก่อนเปล่าวะ
หรือว่าทำการบ้านมาอะไรก็ยังไม่เชื่อยังไม่เชื่อ
ก็เลยฟังเขาเล่าก่อนว่าเรื่องเขาเล่าเขาเห็นผียังไงอย่างนี้
เดี๋ยวไปทอล์กเลยพอเริ่มรายการแจ็คก็เริ่มใช่ไหม
หญิงเป็นนางเอกหนังเรื่องอันทภาณตอนนั้นกำลังดัง
เขาก็เขาก็มาเล่าเรื่องผีจำได้ว่าเขาเรื่องเรื่องเขาก็ประมาณนึงนะประมาณ
ซีสำหรับผมนะซีประมาณแบบว่าพ่อเขาเสียแล้ววิญญาณพ่อเขากลับมาก็ผ่าน แล้วก็เชิญคุณออสเนี่ยมา นั่ง นั่งปุ๊บแล้วเดี๋ยวอีกเบรกนึงเนี่ยคุณป้าเนี่ยเขาจะเขาจะเล่าเรื่องผีของเขาแหละ
ที่เราสกรีนแล้ว ระหว่างระหว่างเบรกแรกเนี่ยคือคือคุณออฟเขาก็เริ่มเล่าว่า
เขาเห็นผีเห็นอะไรต่างนานาเห็นอย่างนี้คุณ
จำได้ว่าคุณแจ๊คก็ถามว่าเห็นที่ไหนเห็นยังไง
เขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้สึกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาเริ่มเห็นผีตั้งแต่เมื่อไหร่
เขาไปเอกใจตอนเขาเรียนรามคำแหงแล้วเขากลับบ้านดึก
พอเขากลับบ้านดึกมีรุ่นพี่คนหนึ่งเดินตามมาส่ง
เขาก็เข้าใจว่ารถหมดแล้วไอ้รุ่นพี่คนนี้ผมจำเรื่องเขาได้นะ
เพราะเรื่องเขาจำง่ายมากเลยเขาก็บอกว่ารุ่นพี่ตามมาส่งเขา
เนี่ยเราก็บอกว่าเฮ้ยรถยังไม่หมดเหลืออีกคันนึงเที่ยวสุดท้าย
อันนี้ก็ยืนงงรู้ได้ไงวะบอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเขาก็ยืนคุยเป็นเพื่อน
คือพูดทำนองแบบเหยียดหน่อยนะอยากรู้ว่าเฮ้ยผีต้องเป็นอย่างนั้นเปล่าอะไรอย่างนี้
เขาบอกไม่เหมือนเราปกติเลยพี่คุยไม่ช้านะคุยปกติ
แต่แม่งมีอะไรแปลกอยู่อย่างหนึ่งเราก็เลยบอกว่า มันเป็นยังไงบอกเขาไม่รู้
แต่เขาก็คุยเฟรลี่ดีสักพักรถมาเขาก็ขึ้นยืนอยู่ที่ประตู
รุ่นพี่คนนี้ก็เลยบอกเขาบอกว่าเข้าไปข้างในเดี๋ยวมึงตกลงมา
อันนี้ก็เลยเข้าไปในหันมาอีกทีบอกรุ่นพี่คนนั้นหายไปแล้ว
แต่มันก็ไม่ได้กลัวนะเขาก็แปลกใจอะไรอย่างนี้ที่ฟังเขาเล่านะ
แล้วรถก็ไปรุ่งเช้าเขาไปที่ชมรมที่ลามาแหละเขาก็บอกว่าเขาก็ถามหารุ่นพี่คนนี้
ปรากฏว่าทุกคนก็บอกมึงเจอแล้วใช่ไหมรุ่นพี่คนนี้ไอ้คนนี้มันตกรถตาย
เจอทุกรุ่นเพราะเขาเป็นห่วงน้องที่กลับดึก เขาจะมายืนคุยเป็นเพื่อน ครับ
ตั้งแต่นั้นมาออฟเขาก็เล่าว่าเขาก็เริ่มสังเกตเห็นว่าบางอย่างมันผิดปกติ
เช่นไปห้างบางทีอยู่ห้างอะไรอย่างเงี้ยแดดร้อนๆก็มีคนนั่งตากแดดอยู่เลย
เขารู้สึกคนพวกนี้ไม่ปกติ เขาก็เริ่มแยกแยะระหว่างคนกับผีออกอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ฟังฟังก็ยังอธิบายไม่ได้แต่ตรงนั้นก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้คุณเห็นจริงหรือเปล่า
แล้วจำได้ว่าแจ๊คก็ถามว่าเอาง่ายเลยแล้วที่มานี้รอบบอกโหเขายืนรอบหมดเลย
แล้วเขาคุยอะไรกันบอกเท่าที่ฟังได้มันเป็นภาษาโบราณบ้างภาษาจีนภาษาอะไร
แต่เขาเหมือนฟังคำไทยออกว่ามาทำอะไรกันมานู่นมานี่คุยกัน
แต่ท่าทางเขาไม่ได้ดุน่ากลัวนะบางคนก็ขำเขาก็เล่า
เสร็จแล้วไฮไลท์เนี่ยมันครั้งเดียวเลยที่ผมรู้สึกผมช็อกก็คือ
ผมจำได้ว่าแจ๊คถามว่าเอางี้ดีกว่าในเต็นต์เนี่ยมีไหม
มันก็มองไปรอบเต็นต์ไม่มีครับพี่ แต่
คือเต็นต์ที่เราไปถ่ายจำได้ไหมมันเป็นเต็นต์ยาวแล้วมันจะมีช่อง
มันจะมีช่องหน้าต่างอยู่ข้างหลัง ครับ
บอกในเต็นต์ไม่มีแต่นอกเต็นท์ตรงข้างหลังพี่อะมีจึงเราก็เลย
รู้สึกจริงเหรอแจ๊คถามว่าจำได้ว่าแจ๊คถามว่า
ลักษณะเขาเป็นยังไง เป็นเด็กผู้ชายผมอยากโศก
ยืนลักษณะไขว่ห้างอยู่อย่างเงี้ยไขว่ห้างแล้ว
เอามือจับไพ่หลังอยู่ ไหล่ซ้ายขาด ครับ เฮ้ยเออ เออ จำได้ไหม
แล้วป้าคนที่นั่งอยู่อะ มันร้องมันร้องดังเฮ้ยครับ
เสียงมันเข้าแล้วเราก็คัดเทปก่อนเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ
On air ได้เพราะป้าคนนั้นร้องเสร็จแล้วก็ซิปเราบอกนั่นแหละไอ้มอส
เออ ผมก็เลยงงว่าคุณอ๊อฟเนี่ยเขามาหลังสุดเลยเขา
เขาไม่มีใครรู้เรื่องของไอ้มอสไหล่ขาดเลย เขาเขาเห็นจริงหรือเปล่า ครับ
แล้วทำไมเขาถึงบอกลักษณะมันได้ว่าเป็นผู้ชายผมอยากโศกแล้วไหล่
ซ้ายขาดแล้วยืนไขว้หลังอยู่อย่างเงี้ยถอดเสื้อ ใส่กางเกงสีดำ ครับ
เราก็คัดเทปนี้ก่อนแล้วก็เริ่มอัดใหม่พออีกเบรกก็เล่าเรื่องป้าก็มาเล่าเรื่องชายที่มีขี้เถ้าพระพระอะไรอย่างเงี้ยต่าง
นั่นนั่นคือเหตุผลแรกที่ผมรู้สึกว่า ผมอธิบายไม่ได้แต่ผมกับไอ้ต้อยมองหน้ากันว่า
เห็นจริงเปล่าวะ รู้จริงได้ยังไงวะมันไม่มีทางเลยเพราะคุณไม่นั่งอยู่ในข้อมูลตรงนั้นเลย
ครับ เสร็จแล้วพอถึงพอเล่าเรื่องผีเสร็จโอเคป้าเล่าอะไรเสร็จจบ ถึงขั้นตอนที่ต้องปฏิปฏิบัติในป่าแล้ว
เราก็ให้ดาราเนี่ยจำได้ว่าที่ที่เราคุยกันนะให้คุณแจ็คสั่งคุณแจ็คก็จะสั่งให้ดาราไปกับออฟ ครับ
ถือทูบเทียนไปไปจุดที่เชิงตะกอนก่อนเชิงตะกอนสูงนั่นน่ะ ออฟนี่ก็เดินไป ถือเทียนถือทูบไป
ตอนนั้นฝนมันหยุดนานมากแล้วมันก็แค่ชื้นแฉะแต่เทียนทูบเนี่ยมันถูกเอาออกไปจากเต็นท์
มันไม่ได้เปียกน้ำ ก็ยืนจุดจุดจุดจุดจุดอยู่นานมากจุดไม่ติด
เราบอกเฮ้ยไม่ติดได้ไงวะจุดจุดจุดจุดไม่ติดก็เลยให้ทีมงานเอาหนังสือพิมพ์อะ
ขยำยาวเอาไปยื่นให้จำได้ไหมมันก็จุดอีกจุดแล้วก็ดับจุดแล้วก็ดับ
เราก็ถามพ็อปว่าทีมอาร์ตว่า กระดาษหนังสือพิมพ์มันชื้นเปล่าบอกไม่เลยพี่เนี่ย
แห้งเลยจุดจำได้มันก็จุดจุดจุดไม่ติดไม่ติดอยู่นานมาก
เสร็จแล้วออฟก็เงยหน้าเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็พูดว่าพี่ มีคนตัวใหญ่ใหญ่อะ
ตัวสีโรเทาอะเลอะตัวเลอะขี้เท่าอะไรเต็มไปหมด ยืนมองอยู่เออ
ตัวสูงมากเลย อันนี้เป็นจุดที่สองผมไม่ได้โฟกัสเรื่องผีนะ
ผมโฟกัสว่า เฮ้ยคุณเห็นผีจริงเหรอแล้วเรื่องเนี้ย
ผมก็ได้ยินจากป้าคนนั้นคนเดียว ไอ้นี่มันเงยหน้าบอกยืนอยู่ตรงไหนเนี่ย ครับ
หัวเชิงตะกอนเนี่ยเขาถามว่าพวกมึงมาทำอะไรกัน เออ
ตอนนั้นผมก็แบบเป็นเหตุการณ์ที่สองที่ผมรู้สึกว่า
จริงเหรอแล้วก็กระซิบที่คุยกับแจ๊คว่าเฮ้ยถามเลย
บอกเขาเลยมาถ่ายรายการอยากเห็นผีอยากเห็นผี
ทำไมเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามเหมือนพูดง่ายเราเหมือนพยายามลบหลู่เลยล่ะ
แล้วเขาก็เขาบอกพี่ให้พูดให้พูดก็พูดพูดเลยพูดเลย
ผมมาถ่ายรายการครับไม่ต้องครับ พูดเลยมาถ่ายรายการมีอะไรหรือเปล่า
คือพยายามเลยให้แม่งแบบมึงจะอะไรมึงจะหักคอมึงจะ
กลายร่างเป็นมังกรอะไรกูก็อยากดูอะ
แม่งบอกผมไม่พูดมาถ่ายรายการครับ
แล้วมันก็พลุบเดียวแล้วก็หายเลยอะ
อันนี้ผมก็งงบอกเฮ้ยพี่ไฟมันติด
แล้วก็ทิ้งบอกไม่เป็นไรช่างมันช่างมันก็ยืนอึ้งอยู่พักหนึ่ง
แล้วสักพักก็เลยบอกไปไปที่จุดอื่นดีกว่า
ไม่ได้สนใจจุดนี้แต่ในใจแม่งยังกังขาอยู่ยังงงว่า
มันเห็นชายคนนั้นจริงเหรอที่สูง
เพราะลักษณะมันบอกตรงกับป้ามาก
ก็ให้อ๊อฟพามาถึงจุดแรกที่เราวางก็คือ
ตีนกระดายของกุฏิป้าเป็นเด็กผู้หญิง
พอนางเอกอันตภัณฑ์เขาเดินมาปุ๊บเขามายืนอยู่จุดนี้
เขาก็นั่งยองลงเราก็แจ๊คก็พยายามจากข้อมูลที่บิวแจ๊คก็คือ
จุดนี้คือจุดของเด็กคนนึงให้แกะนม
แล้วพยายามเทแล้วเรียกน้องเข้ามากินมาอะไรอย่างเงี้ย
พูดว่าไม่ต้องเรียกพี่

ถูกใส่คอกระเช้าตาแป๋ว

ผมก็งงๆว่ามึงรู้ได้ยังไง
แล้วอยู่นางเอกคนนั้นก็ร้องไห้แล้วก็ถามตอนนี้ผมก็เริ่มสับสนแล้ว
เฮ้ยร้องไห้ทำไมวะร้องไห้ทำไมบอกหนูไม่ได้ร้องไห้เพราะความกลัว
แต่หนูรู้สึกว่ามีสิ่งดีอยู่ตรงเนี้ยแล้วหนูก็ปิติอะแล้วหนูก็ร้องออกมาร้อง
แต่เขาก็ยิ้ม อ๊อฟก็พยายามบอกว่าเด็กคนนี้น่ารักมากเลย
นั่งเท้าคางเงี้ยแล้วก็ส่ายหัวไม่กินไม่กิน
อันนั้นคือเหตุการณ์ที่สองที่สามที่ผมรู้สึกแปลกใจแปลกใจออฟมากกว่าว่า
คุณเห็นได้ไงอะคุณรู้ได้ยังไงข้อมูลพวกนี้ ครับ
แต่นี่ mission นี้มันเป็น mission ที่เราดีไซน์ไว้มันเป็นป่าไผ่เป็นวงกลมเป็นลานโล่ง
กินข้าวกับผีในจุดเราอ่ะแต่พอจุดที่มันเดินมาถึงหยุดปึ้งเนี่ย
สิ่งที่มันแปลกใจไปอีกก็คือนางเอกเนี่ยพูดพูดคำแรกขึ้นมาเลย
พร้อมพร้อมกับออฟเลยว่าพี่ไอ้ไอ้คนนี้ไม่เห็นผี
แต่พูดว่าหนูได้กลิ่นเหล้าขาวเออ ผมก็แบบเฮ้ย
ถ้ามึงไม่มีจิตสัมผัสที่หกอะคืออย่างอ๊อฟมันบอกคนเห็นผีมันอาจจะเห็นได้ใช่ไหม
แต่นางเอกได้กลิ่นเหล้าขาวบอกพี่หนูได้กลิ่นเหล้าขาว
เหล้าขาวตอนเย็นมันแวบเข้ามาในหัวเลยไงเพราะผมรู้เรื่องอยู่คนเดียวกับไอ้ต้อย
เฮ้ยมันได้กลิ่นเหล้าขาวเหรอแต่ออฟบอกว่า พี่มันมีผู้ชายสามคนเนี่ย
เป็นเป็นคล้ายคล้ายนุ่งขาวห่มขาวยืนเมาอยู่ตรงเนี้ยอืม
เป็นคนจีนที่เขามาขอเล่าเมื่อเย็นนี้ที่ร่างทรงบอกว่าตรงลักษณะตรงกันเลย
เขาบอกเขายืนเมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขาก็ยิ้มยิ้มกันแล้วบอกมันทำอะไรกัน อืม
มันบอกลักษณะถูกหมดเลยนะนุ่งขาวห่มขาวใส่ขาสั้นแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวเหมือนเชิร์ตเก่าๆอะไรเงี้ย
ยืนกันสามคนแต่ยืนเมากันแอ๋เลยอะ ในใจผมก็ค้านว่าผีมันกินเหล้าได้เหรอวะแต่ในใจก็คิดว่า ครับ
แต่เรื่องเหล้าขาวเนี่ยและจนกระทั่งนางเอกเนี่ยมันได้กลิ่นกลิ่นเหล้าอะคือคนปกติเนี่ย
ถ้าผีมันกินมันจะยังไงว่าหายใจมันอะไรเงี้ยคือมันสับสนตอนนั้นแต่รู้สึกอย่างเดียวว่า
ข้อมูลมันตรงเท่านั้นเอง ก็เลยเอาล่ะ ไปนั่งไปนั่งที่เก้าอี้สิบสามตัวเนี่ย
ผมให้เลือกออฟคุณไปนั่งตรงนู้นเออให้นางเอกนั่งตรงเนี้ย เอ สอง
แล้วให้ออฟไปนั่ง A เอ สี่ ให้นั่งเว้นคนละอันหนึ่งนั่งบอกพี่ไม่ต้อง
เรียกผีมากินข้าวออฟบอกว่า ไม่ต้องเรียกพี่เขานั่งเต็มไปหมดแล้ว
เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยจริงเหรอบอกลักษณะดิ สักพักสักพักกำลังจะบอก
นางเอกก็ร้องอีกเฮ้ยพี่บอกอะไรหนูได้ยินเสียงไอ
ผมก็ตกใจตอนนั้นมันมาถี่มากเลยบอกอ๋อบอกผู้ชายมีผู้ชายยืนอยู่ห่าง
ประมาณสามเมตรเนี่ยยืนอยู่ข้างหน้าเรากอดอกแล้วไอใส่หน้าผม ครับ
อยู่ผมผมไม่ยาวมากสั้นเขาถามมาทำอะไรกันแล้วเขาก็ยืนไอไอไอ
นางเอกได้ยินเสียงไอคนธรรมดาได้ยินเสียงไอเลยนะ
แต่ทีมงานไม่ได้ยินแต่ออฟบอกว่าเนี่ยเขาไออยู่แล้วเขาถามมันทำอะไร
ผมก็เลยแบบว่าบอกเข้าไปมาถ่ายหนังมีอะไรเปล่ามาถ่ายรายการมีอะไรเปล่า
เขาก็ยิ้มยิ้มไม่พูดอะไรเขาบอกแล้วทำไงต่อบอกไปนั่งที่โต๊ะ
พอนั่งกันเต็มแล้วพี่นั่งนั่งลงไปเลยนั่งทับลงไปเลย
เขาก็เดินไปพี่นั่งเหรอพี่นั่งนางเอกมันก็ไหว้ก่อนแล้วก็นั่งนั่งเสร็จ
ก็เดินไปที่โต๊ะ เอ สี่ นั่งออฟนั่งเลยเหรอพี่ขอโทษนะครับ
ไม่ต้องขอโทษ ก็นั่งเขาก็ค่อยนั่งพอนั่งเสร็จ
บอกทุกคนกินกินอาหารกัน เขาก็กินกินแล้วเราก็ถาม อืม
เล่าเล่าเหตุการณ์ว่าตอนนี้เขาก็ก้มหน้ากินกันพี่กินกินกินกินเสร็จ ออฟ
ลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นทำไม ถีบโต๊ะ ถีบโต๊ะบอกโต๊ะข้าง
มีคนนั่งกินอยู่ เอ ห้า มีคนนั่งกินอยู่เราก็ถามว่า เอ ห้า ใช่ไหม
ลุกขึ้นถีบโต๊ะเลยที่เขานั่งกินอยู่อะพี่เขากินอยู่ถีบถีบเลย
ถีบโต๊ะเลยพี่ดีเหรอวะถีบอ๋อ ถีบ ตึ้ม เกิดอะไรขึ้นเราก็อยากรู้ไง
มันบอกเขาเขาวูบเดียวเขาไปอยู่ตรงกอไผ่เขายืนยิ้มอยู่พี่
คนนั้นมันก็มองหาสักพักนึงนะคือเราดูแอคคนอะนะถ้ามันตอบเลยเนี่ย
คือมันก็มองหามันเห็นว่านู่นอยู่ตรงนู้นพี่เขาถอยไปอยู่ตรงนู้น
ไปยืนอยู่ตรงนู้นแล้วเฮ้ยมันไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
คืออันนี้มันเป็นจินตนาการที่เราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
ตอนนี้บางคนก็หายไปแล้วพี่เหมือนเขากินอิ่มแล้วโอเค
อันนี้รวบรัดเลยนะเหตุการณ์หลังจากนั้นมันก็มีอะไรนิดหน่อย

แต่เนี้ยเหตุการณ์ที่ผมคิดช่วงรายการมันมีช่วงหนึ่งที่แบบเราไม่ได้
เราผมว่าคิดขึ้นมาตอนตอนที่บอกบอกพี่ที่เป็นผู้กำกับว่า

เราจะเอากล้องดิจิตอลตอนนั้นมีกล้องดิจิตอลแหละ

คือถ้าเราเชื่อว่าผีมีพลังงานคืออย่าง พาราแอปนอร์มอลหรืออะไรต่าง

ถ้ามันผีที่มันมีพลังหรืออะไรเราก็คิดนะแต่อย่างน้อยอะ
ถ้ามันไม่มีอะไรแต่อย่างน้อยก็เป็นช่วงช่วงฟิสิกส์กับผี
อะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดเออมันเจ๋งดีเว้ยเอาวิทยาศาสตร์ไปจับผี
เสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากเสร็จเข้าไปในเต็นท์ก็เอารูปมาดู
มันมีอยู่สองโต๊ะแจ๊คมันมีอยู่สองโต๊ะที่มีข้าวสุก
ข้าวสุกเล็กๆแม่งตกอยู่คือ ภาพภาพไม่เหมือนกัน เออ เออ
แต่เราก็มองว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นลมก็ได้ในใจนะ

เพราะเราก็อธิบายไม่ได้ว่าภาพมันไม่เหมือนกัน

ผมไปขอผ้ายางคือเนี้ยอันนี้รู้กับไอ้ต้อยสองคน
ตัวสิบสามแผ่นเนี่ยผมปูไว้ที่พื้นหมด
ผมแอบปูแล้วผมเอาแป้งอะโรย

หลังจากนั้นก็คือซ้อนสองชั้นก็คือเอารอยเท้าผี

แล้วของออฟนี่ไม่ต้องพูดถึงมันมั่วไปหมดเลย

เพราะมันมีสองตัวนี้เท่านั้นที่มัน
ที่มันที่มันเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้

หนูไม่ได้นั่งแบบนั้นไอ้รอยเท้าแบบนั้นหนูไม่ได้นั่งแบบนั้น
พี่ไปรีพี่ไปรีเทปดูได้เลยก็รีเทปหนูนั่งแบบนี้อืม
เพราะหนูพร้อมจะชิ่งออก เราก็รีเทปมันนั่งอย่างนี้ตลอดจริงๆ ครับ
อืมแต่รอยเท้าที่เราเห็นอะมันเป็นด้านตรงปั๊มอยู่อย่างเงี้ย
เป็นรอยเท้าเล็กเล็กเบาเบาเฮ้ย แล้วผมบอกเฮ้ยถอดรองเท้าเดี๋ยวนี้เลย
ก็บอกน้องในเต็นต์เลยเอาผ้ายางมาแล้วรอยเท้าที่มันปั๊มอยู่
แล้วถอดรองเท้านางเอกเนี่ยที่นั่งอยู่อันนั้นปั๊ม เป็นไนกี้
คนละรุ่น เป็นดอกเป็นปุ่มเลยแต่คู่นั้นน่ะเรียบ
ครึ่งหนึ่งเป็นอย่างเงี้ยคู่หนึ่งเงี้ยอยู่ขอบยาง อันเนี้ยที่ผมแบบ ครับ
อธิบายไม่ได้ผมก็เลยงงงว่า มันคืออะไรออฟบอกว่าก่อนนั่ง
มันมีผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่พี่อ๋อผมลืมเล่าไปว่าในป่าช้าลึกอะ
ที่เขาไม่ให้เรายุ่งมันมีเจ้าแห่งเขาเรียกว่าเจ้าแห่งผี
ผมก็ฟังเป็นแบบเออจินตนาการเจ้าแห่งผีก็บอกว่า
เขาบำเพ็ญตะบะอะไรมานานเขาจะไม่ออกมายุ่งกับเรา
เขาดุมากถึงไม่ให้เรายุ่งออฟมันก็เลยบอกว่าก่อนที่เรานั่ง
โต๊ะตัวเนี้ยมันมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ เขานั่งกินเครื่องเส้นอยู่
อย่างนี้ออฟมันทำท่า นั่งกินอยู่อย่างนี้แล้วผมยาวปิดอย่างเงี้ย
แต่งชุดจีนครับ หน้าตาขาวไม่แก่แล้วเขาก็นั่งกินอยู่อย่างเงี้ย
เขาไม่สนใจเราด้วยแล้วถามว่าทำไมมึงไม่บอกกู
ผมรู้ถ้าพี่บอกผมพี่ต้องให้ผมถีบตัวนั้นแน่นอน
เขาเซฟตัวเองไว้ก่อน ใช่ แล้วมันก็บอกว่ามันรู้เลยว่าคนนั้นน่ะ
เหมือนมีพลังอะไรเยอะแต่มันไม่รู้เป็นใครเป็นคนที่นิ่งที่สุด
เพราะอาการของเขาไม่เหมือนผีทั่วไปที่นั่งรอบโต๊ะ
เขานั่งไม่สนใจใครแล้วเขานั่งกินอยู่อย่างเงี้ย อืม
ผมก็เลยออฟบอกว่าผมรู้สึกว่าคนนี้มีพลังเยอะ
เราก็เลยอนุมานว่าอาจจะเป็นเจ้าแห่งผีก็ได้แล้วรอยเท้าเป็นรอยที่เขาแต่งชุดจีนอะ
รอยเท้าก็เป็นรอยเท้าเล็กครึ่งหนึ่งที่ปั๊มอยู่ตรงขอบยาง
อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ผมที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่เคยทำรายการผีนะ
แล้วเรารู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่เราอธิบายไม่ได้ด้วยวิทยาศาสตร์
นี่ก็คือฟิสิกส์จับผีซึ่งหลังจากนั้นผมก็ เอาเอาเล่าว่า
หลังจากนั้นเสร็จก็ไปเส้นไหว้กันตบหัวแล้วรูปหลังกันแหละ
ผมก็มองมองว่าเออถ้ามึงสมมุติได้ว่าเขาจะมีจริงหรือไม่มีจริงมึงไปขอโทษงั้นเป็นกูกูก็โกรธอะวะ
ครับ มึงมาลบหลู่ก่อนแล้วมึงก็เล่นเพื่อให้ได้เนื้อหารายการหรืออะไรก็แล้วแต่
คงเป็นฟังก์ชั่นของการทำรายการผีเราก็ไม่รู้เสร็จจ๊อปนี้ก็คือเลิกลากันไป
หลังจากนั้นถ่ายทำเสร็จผมก็กลับบ้าน อันนี้เล่าอันนี้แจ็คไม่รู้ว่า behind the
มันเกิดอะไรกับชีวิตผม อ่าอันนี้เล่าให้ฟังว่า เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอพี่ เออ
หลังจากนั้นออกกลับมาก็มาทำหนังต่อก็เข้าบริษัทหนังทำหนังเขียนบทเขียนอะไร
ก็ภายในหลังจากนั้นประมาณสักสี่วันมั้งก็กลับบ้านตอนดึก
บ้านก็เป็นแบบหมู่บ้านทาวน์เฮาส์แหละตอนนี้แฟนเนี่ยผมก่อนนอนก็ชอบเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้าน
หน้าบ้านทิ้งหน้าบ้านประมาณสี่ห้าทุ่มแหละวันนั้นกลับไปก็ทันพอดีกลับไปเร็วก็เจอแฟน
บอกพ่อกลับบ้านเร็วหน่อยได้หรือเปล่าเราก็ถามทำไมบอกแม่ใจคอไม่ดี
เราถามทำไมบอกว่าสองวันมาเนี้ยแม่เอาขยะมาทิ้งแม่รู้สึกว่ามีเหมือนพวกขโมยหรือเปล่าไม่รู้
มากินเหล้าขาวอยู่หน้าบ้าน แม่ได้กินเหล้าขาวสองวันแล้วเนี่ย
แม่ก็เลยไม่สบายใจ ถ้าเป็นแจ๊คแวบแรกได้ยินคำว่าเหล้าขาว
โจรโจรกรุงเทพเนี่ยนะใจกลางเมืองมึงจะกินเหล้าขาวแล้วนึกแวบแรกคือ
พวกอากงพวกนั้นสามคนแน่แต่เรานึกถึงว่าไม่จริงหรอก
วันรุ่งขึ้นผมก็เลยเข้าไปที่บริษัทหนัง
ก็ไม่ได้คุยให้เพื่อนฟังบอกว่าเออเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรต่าง
เล่าว่าอย่างนี้อย่างนี้รู้สึกไม่สบายใจว่ะอย่างนู้นอย่างนี้ตอนนี้
เพื่อนผมคนนี้ที่เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยเขามีเขาเรียกแม่แม่หมอคือเรียก
ผู้ทำพิธีที่เวลาบวงสวงหนังใหญ่ๆอะ
เออเขาทำแบบว่าให้พิธีใหญ่โตกับไฮโซอะไรด้วยเขาเชื่อถือได้แหละ
บอกพี่เอาวันเดือนปีเกิดพี่มาเดี๋ยวหนูโทรถามให้ว่ามีอะไรกับพี่หรือเปล่า
บอกเออฝากหน่อยไม่ได้สนใจอะไรนะแต่ในใจก็ยังแบบอธิบายไม่ได้
ผมก็เลยขับรถยังไม่ทันถึงรัชดาเลยเอมี่
เพื่อนผมเนี่ยโทรมาพี่เขาชื่อพี่เอพี่เอที่เป็นเป็นเป็นผู้ใหญ่เนี่ย
พี่เอบอกว่าหน้าบ้านพี่มีผู้ชายสามคนเมาเหล้า

กลัวว่ะยืนอยู่หน้าบ้านเนี่ย

พี่เอบอกว่าถามเขาแล้วเขาบอกไม่รู้
แต่ถ้าถามพี่เขาบอกว่าเขามาเพื่อบอกบางอย่างว่าเขาไม่โอเค
แต่เขาเข้าบ้านไม่ได้เพราะในบ้านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่อย่างหนึ่ง
เขาไม่รู้อะไรแต่เขาแนะนำว่าให้เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเนี่ย ครับ
ออกมาตั้งหน้าบ้านแล้วก็ทำพิธีกราบ
อย่าให้สิ่งไม่ดีทำอะไรได้
แล้วก็แนะนำว่าเราควรกลับไปขอสมาอย่างเป็นพิธีการที่วัดนั้น
ผมก็เลยโทรบอกเจ้าของรายการที่เป็นโปรดิวเซอร์ที่ถือเงินอะไรต่าง

เขาตามมาถึงหน้าบ้านผมแล้วเขายืนอยู่หลายวันแล้ว
ผมก็ไม่เชื่อนะจนผมอธิบายไม่ได้
เสร็จแล้วพี่นะก็เลยไปจัดพิธีใหญ่อะ

แต่หลังจากนั้นผมก็ไม่ไม่ไม่เจออะไรนะ
แต่ถามว่ากลัวไหมเฉย
หลังจากนั้นความรู้สึกเรื่องกลัวผีหรืออะไรต่างมันแว๊บเข้ามา
มันทำให้จิตเราเหมือนกับพอเราอธิบายไม่ได้
เราก็จะมีความความมั่นใจลดลงเราเรียก
ผมไม่เรียกว่าความกลัวกับความมั่นใจลดลง
จิตผมก็เลยรู้สึกผมรู้สึกว่าถ้ามีใครมาบอกผีมีจริงหรือไม่

จากแต่ก่อนผมบอกว่าไม่มีหรอกแต่ตอนเนี้ย
ผมเรียกว่าผมเจอสิ่งที่ผมอธิบายไม่ได้
อันนี้ก็คือผมก็นี่แหละครับ

พี่แฉะเป็นคนที่เล่าเรื่องได้

และที่สำคัญคือพี่แฉะความจำดีมาก

ผมยังจำเหตุการณ์ไม่ได้ด้วยซ้ำ

และที่มันพีคหนักที่สุดก็คือ
จังหวะหลังจากเสร็จงานไปแล้ว
แล้วกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน

มีใครก็ไม่รู้ที่วันนั้นไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย

ลักษณะมันตรงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนที่ไปถ่ายรายการอะ

โดยเฉพาะไอ้เด็กผู้ชายผมอยากโศกที่ไหล่ซ้าย ขาดเนี่ย เออ

ไม่รู้จะพูดยังไงว่าไม่ใช่อะ

เป็นเพราะว่าตอนนั้นเราเรา

ผมว่าถ้าเขาจะโมโหเขาจะโกรธ

น้องถีบโต๊ะถีบเก้าอี้

แต่เราตอนนี้เราเหมือนเขาก็

แต่เราก็เราก็ขอเข้ามาลาโทษนะ

ซื้อดอกดาวเรืองซื้ออะไรมาก็ทำพิธีจุด

โมงเย็นวันนั้นนั่งกราบกันอย่างนี้
สามคนไอ้ก้าผมไอ้ต้อยนั่งกราบกันอะ

มีตักกะในใจของคุณแจ๊คแหละว่า

ทั่วไปแต่ผมบังเอิญว่าเป็นฟรีแลนซ์แล้วผมไปด้วยความที่ค่อนข้างไม่เชื่อลบหลู่
ผมอาจผมจึงได้รับผลอย่างนี้แล้วผมก็รู้สึกว่านี่ไงเขาก็พยายามทำให้เรารู้สึกสื่อสาร
รู้สึกว่าเขามีนะหรือเปล่าเขาอยู่ในโลกของเขานะ
แต่ว่าเราอาจจะไปก้าวล่วงบางอย่างแล้วเราทำไม่ถูกวิธีการ
อย่างน้อยผมไม่รู้ว่าคนดูรายการไปน่ะอาจจะไม่ได้เชื่อแต่ผมคนนึงอะที่แบบ เปลี่ยนความคิดเลยว่า
ผมเชื่อว่า บางอย่างที่เราไม่ได้รู้คำตอบเราก็เราก็ไม่สามารถที่จะพูดได้เต็มปากว่ามันไม่มี ใช่
หรือมันมีเราพูดไม่ได้เราก็จะเจอเรื่องอย่างเงี้ยแต่จนจนเราเจอกับตัวเองอะ
ใครไม่เจอไม่รู้เราในใจเราก็จะลึกๆก็บอก โอ้โหทั้งออฟทั้งหลายๆ element ที่มันมารวมกัน
มันประติดประต่อเหมือนสอนเราทำให้เรารู้ว่าไอ้รายการนี้มันทำให้เราให้เรารู้สึกเลย
คนเดียวเลยนะรู้สึกเลยว่าเรารู้เลยในฐานะโปรดิวเซอร์ว่าโอ้โห มันยังมีหลายๆการ
อันนี้ผมรู้สึกว่าเออเวลาผมดูผมก็มีความเป็นห่วงนะ
ผมเชื่อในประสบการณ์แจ๊คก็คงเจอมาแหละ
แต่บางอย่างเราอาจจะ บอร์ดแคสไม่ได้ด้วยซ้ำไปเพราะว่าบางอย่างมันถูกป่ะ

ก็สรุปได้ว่าบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีอยู่จริง
มันอาจจะมีอยู่จริงแต่มันยังคงเป็นสิ่งที่เราต้องรอคำตอบ
มันคือสิ่งลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้

เขาก็คงเหมือนงูอะเมื่อเราไปเหยียบหางเขาเขาก็ต้องกัดเราเป็นธรรมดาแหละ
ทุกคนมันมีคือมองว่าไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสิ่งอะไรต่าง

สถานีผีดุของเราต้องขอบพระคุณพี่แฉะมากนะฮะ

สำหรับสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
เวลาหมดหมดเวลาลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
ทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือกนะครับเรื่องราวของคุณ
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาถ่ายทอดประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญทางสถานีผีดุของเรา

เรามีนัดล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมๆกัน

และในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเราลาทุกท่านไปก่อน
ส่งคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดี
ไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ฝันดี
ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านสวัสดีทุกคนครับ

เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ็ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
และในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรานะครับ
ยังมีอีกหนึ่งแขกรับเชิญที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
และแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ
เป็นนางเอกละครละครผีกระแสแรง
นั่นก็คือละครเรื่องผีกะนั่นเองครับ
ยินดีต้อนรับน้องมิ้วสุรีมาศหทัยบริรักษ์ครับ

สวัสดีค่ะพี่แจ๊คแล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ
โอ้โหเป็นเกียรติมากครับที่วันนี้มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรา
แน่นอนว่ามาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุ
จะต้องมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญมาฝากแฟนๆกันก่อน
ใช่แน่นอนค่ะพี่แจ๊คคือเป็นเรื่องจากคุณพ่อของหนูเองค่ะ
มาพร้อมกับเรื่องเล่าที่มีชื่อว่าเรื่องเล่าคนสนิท

ค่ะคือคือตอนแรกเนี่ยต้องเล่าก่อนว่าครอบครัวหนูเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะพี่แจ๊ค
ก็คือจะมีคุณพ่อหนูคุณแม่แล้วก็แล้วก็ตัวหนูและน้องสาวอีกสองคน
ทีนี้ ทุกวันสงกรานนะคะครอบครัวหนูก็เหมือนเหมือนกับครอบครัวทุกครอบครัว
ก็คือจะมีการไปทำบุญนะคะพี่แจ๊คที่ต่างจังหวัด
ซึ่งครอบครัวหนูเนี่ยก็จะเดินทางไปทำบุญที่จังหวัดตรัง
คือมีญาติอยู่ที่จังหวัดตรัง
แล้วทีนี้ก่อนวันสงกรานนะคะคุณพ่อก็ได้บอกคุณแม่ว่า
เออให้โทรไปบอกทางญาติที่ตรังหน่อยว่า
จองห้องพักไว้นะเดี๋ยวครอบครัวเราเนี่ยจะเดินทางไป

แล้วทีนี้คุณแม่เขาก็ได้โทรไปบอกคุณป้าว่า

ทีนี้พอถึงวันที่เราจะเดินทางค่ะพี่แจ๊ค

บ้านหนูเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสงขลาอยู่อำเภอหัดใหญ่

พอขับรถไปที่จังหวัดตรังปุ๊บถึงบ้านคุณป้า
ก็เจอกับทางญาติจากกรุงเทพที่ตามมาสมทบอีกสี่คนค่ะพี่แจ๊

ทีนี้คุณป้าเขาก็บอกว่าอะโอเคไหนเรามาถึงกันแล้ว
เราเอากระเป๋าไปเก็บที่โรงแรมกันก่อน

ก็ขับขับรถนำไปทางเราก็ขับรถตามไปอีกสองคันน่ะนะคะ
ระหว่างทางที่ขับไปปุ๊บอยู่คุณป้าก็ไปจอดรถที่หน้าอพาร์ทเมนต์เก่า

คุณพ่อหนูนี่ก็แบบอ้าว
ก็เราบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าเอาให้จองโรงแรมใช่ไหมคะ

ทำไมเออทำไมมันถึงเป็นที่อพาร์ทเมนต์

คุณแม่หนูเนี่ยเขาก็เลยถามคุณป้าไปว่าอ้าวก็บอกไปแล้วนี่ว่าให้จองโรงแรมทำไมมันมาถึงเป็นอพาร์ทเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วบังเอิญว่าคุณป้าเนี่ยเขาก็พูดขึ้นมาว่า คือตัวเขาอะที่ยังไม่ได้จองให้อะเพราะว่าหนึ่งเขาไม่รู้ว่าเราอะจะมากันทั้งหมดกี่คน
แล้วก็สองคือเขาคิดว่าโอ๊ยโรงแรมที่ตรังเยอะแยะยังไงก็คงไม่เต็มหรอก

แล้วมันก็เหลือแค่เป็นช่วงเทศกาล
ใช่ค่ะเป็นช่วงเทศกาลสงการด้วย
แล้วทีนี้มันเหลือแค่ที่เนี่ยที่เดียวแล้วเหลือแค่สองห้อง

ก็เท่ากับว่า หนูมีห้าคนใช่ไหมคะพี่แจ๊คแล้วก็ทางญาติที่กรุงเทพอีกสี่รวมเป็นเก้าต้องอัด ต้องอัดนอนกันสองห้องอะค่ะไปก่อน
เราก็เลยตกลงกันว่าโอเคงั้นห้องแรกเนี่ยก็เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวของหนูอีกสองคน

ส่วนตัวตัวหนูอะค่ะก็นอนอีกห้องนึงรวมกับที่ญาติญาติที่กรุงเทพ มีสี่คนก็รวมหนูเป็นห้าคน

ก็โอเคไม่เป็นไรงั้นเราก็นอนกันไปก่อนละกันคืนนี้คุณพ่อกับคุณแม่ก็เลยเก็บกระเป๋าเอาขึ้นไปเก็บที่ห้องพัก พอเราลิฟต์มันจอดที่ชั้นสี่ใช่ไหมคะ

อืมก็ถึงคุณพ่อก็เดินไปถึงที่หน้าห้องพักปุ๊บคุณพ่อเปิดประตูเข้าไป พอคุณจังหวะที่คุณพ่อเปิดประตูเข้าไปค่ะพี่แจ๊ค
อยู่อยู่อะขนลุก ขนลุกเลยค่ะคุณแม่หนูก็ขนลุกแล้วใจคุณพ่อหนูก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันวิววิวมันรู้สึกแบบ วังเวงแปลกๆค่ะรู้สึกแปลก
คือแต่ห้องพักเนี่ยมันรู้สึกแปลกพี่แจ๊คลองนึกภาพดูนะคะ
ตู้เสื้อผ้าเล็กหนึ่งตู้แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งเก่าหนึ่งตัว
คุณพ่อหนูก็ก็มองไปรอบรอบห้อง ด้วยความรู้สึกแบบเอ้ยทำไมแบบ ใจมันวิววิวแปล
แปลกแล้วคุณพ่อก็ไปหยุดอยู่ที่หน้าห้องน้ำ อ่าคุณพ่อก็ไปหยุดอยู่ที่หน้าห้องน้ำ อืม
ทีนี้หน้าห้องน้ำมันมีสวิตช์ไฟค่ะสวิตช์ไฟคุณพ่อก็มองไปที่สวิตช์ไฟ
เห็นรอยคราบสีแดงแดงที่มันเหมือนคราบเลือดค่ะพี่แจ๊ค อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงป้ายตรงข้างบนสวิตช์ไฟอะค่ะ ใช่แต่มันโดนทาสีทับอยู่ อุ้ย
ฝาผนังนี่มันมันทาสีทับรอยนั้นเป็นรอยแบบบาง
บางครับคุณพ่อหนูก็แบบอ้าว
เอาแล้วก็เลยลองเปิดประตูเข้าไปในห้องน้ำ
ทีนี้ในห้องน้ำอะค่ะสุขภัณฑ์ทั้งหมดโดนเปลี่ยนใหม่หมดเลย
แต่สุขภัณฑ์ทั้งหมดนี้เหมือนเพิ่งโดนเปลี่ยนใหม่

แต่ที่ทาสีทับที่ฝาผนังค่ะมันดันมีรอยคราบเลือดที่เหมือนกับที่เราเห็นที่หน้าห้องน้ำอะพี่แจ๊ค
เหมือนเขาทาแล้วมันกลบไม่มิดอย่างนี้เหรอ?

ทีนี้คุณพ่อหนูเขาก็ตกใจแล้ว

เพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเขาพูดไปเนี่ยน้องสาวหนูอีกสองคนนี้เขาจะนอนไม่ได้เอา

ทีนี้เขาก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันก่อน
แล้วเดี๋ยวกลางคืนเราค่อยกลับมานอนแล้วกัน
ทีนี้เราก็ออกไปที่ตรังเราก็ออกไปเที่ยวทานข้าวกันปกตินะคะ
พอถึงสามทุ่มปุ๊บเราก็กลับมาที่โรงแรม
ทีนี้ค่ะพอเรากลับถึงที่โรงแรมใช่ไหมคะ

พอคุณพ่อหนูอาบน้ำเสร็จคุณพ่อก็มานอนรอที่เตียง
น้องสาวหนูอีกสองคนก็อาบคนต่อไป
แล้วคุณแม่หนูอาบน้ำเป็นคนสุดท้าย
พอระหว่างที่คุณแม่หนูอาบน้ำคุณพ่อหนูเขาก็นอนมองไปรอบห้องอะค่ะ
คือภาพตอนกลางวันมันยังอยู่ในหัวไงว่าแบบ
ห้องนี้นั่นไหนจะห้องน้ำอีก
สายตาคุณพ่อหนูเขาก็ไปหยุดอยู่ที่สวิตช์ไฟ
ใจแรกอะใจหนึ่งมันก็คิดว่าหรือว่ามันมันไม่ใช่คราบเลือด
อีกใจหนึ่งก็แบบเอ้ยแต่มันก็ในห้องน้ำมันก็มีไง
แล้วอยู่นะพี่คุณพ่อก็เพ่งไปที่สวิตช์ไฟ
แล้วสวิตช์ไฟอะมันก็แป๊กเฮ้ย
มันแบบมันสับ ต่อหน้าต่อตาเลยค่ะแล้วไฟมันก็ดับพึบ ต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ
ทีนี้แต่ไฟในห้องยังติดอยู่นะคะ
มีแค่ไฟห้องน้ำที่มันดับผึบ
แล้วคุณแม่หนูเขาก็ตะโกนออกมาเลยว่าแบบ
ปิดไฟปิดไฟทำไมเนี่ยคนมันอาบน้ำอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คุณพ่อหนูเขาก็แบบลุกขึ้นแล้วเขาก็เดินไปกดสวิตช์ไฟเปิด

คุณแม่ก็รีบเลยรีบอาบน้ำเสร็จปุ๊บเปิดประตูออกมา
ก็ถามซ้ำอีกเมื่อกี้จะปิดไฟทำไม
คุณพ่อก็เลยสวนกลับไปเลยว่าไม่ได้ปิด
ไอ้สวิตช์อะมันดับลงมาเองอืมมันสับลงมาเองอืม
ทีนี้คุณแม่เขาก็เลยแบบลองกดแบบเปิดปิดเปิดปิดอะค่ะ
ว่าแบบไฟมันดีดหรือเปล่า
ปรากฏว่าก็ปกติก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทีนี้คุณแม่ก็เลยพูดว่าเอาพระมาหรือเปล่า
คุณพ่อก็เลยถอดถอดพระออก
ระหว่างที่คุณพ่อหนูถอดพระออก
คุณพ่อเขาก็พูดในใจอะนะคะว่าถ้าห้องเนี้ยมีผีจริงจริงอะ
ก็อย่ามาหลอกน้องสาวหนูกับคุณแม่หนู
ก็ให้มาหลอกที่คุณพ่อคนเดียว
ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นก็ให้มาหาที่คุณพ่อ
ทีนี้คุณแม่ก็เอาพระคุณพ่อไว้ใต้หมอนของคุณแม่ครับ

ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าก็ปิดไฟนอน

คุณพ่อก็เริ่มได้ยินเสียงต๊อกแต๊ก
เสียงเหมือนแบบคนเดินผ่านที่หน้าห้องค่ะ
เดินเดินเดินอย่างนี้ไม่หยุด
แล้วคุณพ่อก็เลยค่อยลืมตา
แจ๊คเชื่อป่ะพอคุณพ่อลืมตา

เขาเรียกว่านั่งอยู่บนตัวพ่อหนูแบบนั่งคล่อมอยู่บนตัวคุณพ่อ
ที่คุณพ่อกำลังนอนอยู่คุณพ่อเขาก็แบบ
เขาก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยอะไรอย่างนี้เป็นผู้หญิงผมยาว
แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็เอามือมาบีบคอคุณพ่อหนู
คุณพ่อก็แบบก็สู้ก็แบบสู้กันอยู่พักนึงอะค่ะ
ก็เหงื่อแตกก็สู้กันจนแบบจนคุณพ่อเริ่มแบบ
คุณพ่อก็เริ่มสวดมนต์
เริ่มสวดแผ่เมตตาสวดกรวดน้ำ
แล้วอยู่ภาพผู้หญิงคนนั้นค่ะ
เขาก็แบบเขาก็หายไป
ทีนี้คุณพ่อเขาก็เลยหยิบโทรศัพท์
เปิดไฟหัวเตียงหยิบโทรศัพท์แบบไม่ไหวเหงื่อแตก
ดูเวลาตอนนั้นตีสี่ครับคือตั้งแต่สี่ทุ่มกว่ากว่า
จนถึงตีสี่อะค่ะคุณพ่อแบบโอ้โหตายแล้วเนี่ยมันแบบไม่ได้นอนเลยทั้งคืน
คือมันนานมากเลยระยะเวลาค่ะที่เขาอยู่บนตัวคุณพ่อ
จนแบบถึงคุณพ่อก็นอนเล่นโทรศัพท์จนถึงตีห้าก็ทนไม่ไหวก็ปลุกคุณแม่ก็เลย
อยู่ไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วก็มาเคาะประตูห้องหนู
ปรากฏว่าห้องหนูเนี่ยเขาก็เปิดไฟทิ้งไว้เหมือนกันตอนนั้นห้องหนูก็เปิดไฟ
แล้วก็บังเอิญว่าตัวหนูอะค่ะตัวหนูคือไม่ได้เจอแบบคุณพ่อ
แต่ก็คือรู้สึกว่าคืนนั้นร้อนมากนอนไม่หลับคือพลิกตัวทั้งคืนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็บังเอิญว่าพี่พี่หนูแล้วก็ลุงหนูที่นอนห้องเดียวกันนะคะเขาก็ บอกคุณพ่อว่าเนี่ย
ห้องเราอะนอนไม่หลับกันทั้งคืนเลย คุณพ่อก็บอกว่าห้องคุณพ่อคุณพ่อก็เล่าเรื่องเมื่อคืนให้ฟังว่าแบบ
โดนผีโดนผีอำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทั้งคืนครับแล้วบังเอิญว่าลุงหนูอะเขาก็บอกว่า
ตัวเขาอะค่ะผ้าห่มอะโดนดึงทั้งคืนเลยเหมือนกันรู้สึกเหมือนมีคนดึงดึงดึงผ้าห่มเนี่ยไม่ได้นอน
ต้องดึงกลับคืนมาทั้งคืน เราก็เลยแบบตายแล้วที่นี่แบบอยู่ไม่ได้แล้ว ก็เลยไป
ก็เลยไปบอกบอกคุณป้าที่เป็นคนจองห้องพักให้อืมใช่แล้วก็บังเอิญว่ามีลูกชายของคุณป้า
เขาก็พูดขึ้นมาว่าอ้าวไปนอนทำไมที่อพาร์ทเมนต์นั้น เพราะเมื่อ สองอาทิตย์ที่ผ่านมามีกลุ่มวัยรุ่นอะ อ้าวอ้าว
เขาเพิ่งไปฆ่ากันตายเองนั่นไงคือเขาลวงผู้หญิงอะค่ะเข้าไปที่ห้อง
แล้วก็ฆ่ากันตายห้องพักห้องนั้นที่ห้องที่คุณพ่อหนูนอนอยู่ คือหวยไปออกที่ห้องของคุณพ่อจริงจริงเหรอ?
ใช่ค่ะคือห้องนั้นเลย คุณพ่อก็เลยแบบโอ้โหตายแล้วก็อยู่อยู่ไม่ได้แล้วก็เช็คเอาท์ออกเลยค่ะ
อย่าบอกนะว่าไอ้สุขภัณฑ์ที่มีการถูกเปลี่ยนใหม่ในห้องน้ำอะอาจจะ เปลี่ยนเพราะเหตุนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ใช่
ใช่ค่ะอาจจะเป็นเหตุฆาตกรรมหรืออะไรอย่างนี้ทำให้มันโดนเปลี่ยนไป
นะครับคือแน่นอนว่าไอ้ไอ้คำว่าสุขภัณฑ์ถ้ามันจะเปลี่ยนใหม่มันไม่ควรที่จะเปลี่ยนพร้อมกันทั้งหมดทุกชิ้น
ใช่ถูก ต้องค่ะมันจะต้องเปลี่ยนชิ้นใดชิ้นหนึ่งก่อนถูกไหม
ใช่แล้วมันก็มีรอยคราบเลือดคราบอะไรแบบเนี้ยที่โดนทาสีทับไปอีกอะ
เออนะฮะคือไม่ต้องไปหาคำตอบแล้วว่า

อพาร์ทเมนต์อะไรวะเนี่ยทำไมโอ้โห

เออมันเฮียนขนาดนี้อ๋อมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาก่อน

กลายเป็นว่าเราก็เช็คเอาท์แล้วก็ไม่นอนที่นั่นเลย
เออนั่นคือประสบการณ์ครั้งหนึ่งตอนที่จะไปทำบุญ
ที่จังหวัดตรัง คุณป้าไม่ผิดนะคุณป้าก็ไม่รู้ ที่จังหวัดตรัง
เขาก็ไม่ทราบบังเอิญว่ามันเหลือแค่ที่นั่นด้วยไงแล้วก็อ๋อ
ที่มันเหลืออาจจะเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่า
อืม ใช่ที่มันยังว่างอยู่
ครับ นั่นคือเรื่อง แรก เห็นบอกว่ามีหลาย ๆ เหตุการณ์วันนี้ที่จะมาแชร์พวกเราได้ฟังกันแบบเต็มอิ่มเลย เหตุการณ์ แรก
ใช่ค่ะคือคุณพ่อหนูเนี่ยจริงแล้วที่เจอผีไม่ได้เจอเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะไม่ใช่ครั้งแรก
ครั้งแรกที่คุณพ่อหนูเจอเนี่ยเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้ว

ค่ะคุณพ่อหนูอะอย่างที่บอกค่ะหนูเป็นคนหัดใหญ่ใช่ไหมคะพี่แจ๊ค ก็คุณปู่หนูเนี่ยเขาก็มาซื้อลงซื้อที่ดินไว้ตรง

ระหว่างทางจากอำเภอพุทธมนตรไปถึงโรงงานเนี่ย

ทีนี้มันมีโค้งโค้งหนึ่งอะค่ะ
ก็เจอมีผู้ชายสองคน
แล้วก็ผู้หญิงอีกหนึ่งคนเป็นวัยรุ่นค่ะ

พี่ผมอะขอติดรถกับเพื่อนไปลงข้างหน้านี้หน่อยได้ไหม คุณพ่อก็บอกโอเคขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นหลังรถเลย อืม
เขาก็ขึ้นหลังรถ ทีเนี้ยค่ะระหว่างทางอะ จากที่ตรงนั้นกว่าจะถึงโรงงานก็อีกประมาณสิบกว่า ครับ
กิโล คุณพ่อคุณปู่ก็ขับไปคุณปู่หนูเนี่ยเป็นคนขับรถเร็วมาก
ถนนสมัยนั้นก็ยังไม่ได้ลาดยางอะนะคะก็ยังเป็นถนนลูกลูกรังอย่างเงี้ย
ก็ขับไปเหยียบไปปุ๊บคุณพ่อคุณปู่ก็พูดขึ้นมาว่า
เอ้ยมึงหันไปถามสิมันจะลงเมื่อไหร่อืม
อ่ามันจะลงเมื่อไหร่เนี้ยกูจะถึงโรงงานแล้ว ครับ
อ่าคุณพ่อหนูอะเขาก็หันผึบหันไป พี่แจ๊คไม่มีใครเลย
เฮ้ย ที่นั่งมาทั้งทั้งเหรอ ใช่ผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคน
ไม่มีใครเลยที่ท้ายกระบะหลังรถ อันนี้ถามแบบขำ
คุณปู่ขับรถเร็วเป็นไปได้ว่า สองคนนั้นร่วง เออ ว่าเขาจะกระโดดมา ใช่
อันนี้คุณพ่อก็คิดว่าหรือว่ามันจะกระโดดลงไปแล้ววะ
แต่ถ้ามันกระโดดขับรถเร็วขนาดนั้นเราก็ต้องรู้ถูกไหมคะ
ว่าแบบเฮ้ยหรือว่ามันแบบ แล้วคุณพ่อก็หันไปบอกคุณปู่ว่า
ไม่ต้องถามแล้ว มันมันไม่มีมันไม่อยู่แล้ว ครับ ไม่อยู่แล้วเออ
คุณปู่หนูเขาก็เป็นคนกลัวผีอยู่แล้วไงพี่เขาก็นิ่ง ไม่มีระหว่างทางตอนนั้นเงียบหมด
ไม่มีใครพูดอะไรกันเลยทั้งคุณปู่แล้วก็คุณพ่อ ครับ
คุณปู่ก็เลี้ยวรถกลับเข้าไปที่โรงงานอืม
หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพูดเรื่องนี้กันอีกเลยนะคะอืม
แต่บังเอิญว่ามันไม่ได้จบแค่นั้นไงพี่ อืม
คือเมื่อปีที่แล้วเองอะ หนูเนี่ย ได้ไปสอนรำ
คือคุณปู่หนูเนี่ยเขาเป็นประธานชมรมผู้สูงอายุที่อำเภอศาลายานะคะ ครับ
แล้วทีเนี้ยคุณปู่หนูเขาก็บอกว่าเอ่อ
ให้หนูเนี่ยไปช่วยสอนการแสดงให้กับชมรมผู้สูงอายุหน่อยอืม
เพราะว่าหนูเนี่ยจบนาตยสินไทยที่จุฬาครับ
หนูก็บอกว่าโอเคได้เดี๋ยวหนูไปสอนให้เพราะว่าเขาก็จะมีงานแสดงทุกปีอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ครับ
แล้วทีนี้บังเอิญว่าคุณพ่อเนี่ยก็ได้ไปคุยกับคุณป้าคนนึงที่มาเรียนกับหนู
คุณพ่อเขาก็เล่าเล่าเรื่องนี้ค่ะให้คุณป้าฟังว่าแบบ
เนี่ยผมมาอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยอืม
ผมยังเจอคนโบกรถอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
คุณป้าเขาก็พูดขึ้นมาเลยว่าโอ้เนี่ย
ผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนใช่ไหมเป็นวัยรุ่น เฮ้ย
คุณพ่อเขาก็ตกใจแล้วว่าแบบอ้าว
คุณพ่อบอกว่าใช่เขาบอกว่าที่ตรงโค้งตรงนั้นใช่ไหม
ทุกวันนี้ยังโดนโบกรถกันอยู่เลยคือแบบสามสิบปีผ่านไปแล้วอะ
ทุกวันนี้ยังมีคนเจออยู่เลยค่ะที่ศาลายา
แล้วเขาก็บอกว่าที่ตรงนั้นนะคะมันเหมือนแบบ
คือคนทั้งสารยะค่ะเขารู้กันว่าตรงนั้นเป็นโค้งแบบเหมือนอาถรรพ์นะคะ
เมื่ออาทิตย์เมื่ออาทิตย์ก่อนคุณป้าเขาก็บอกว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนอะ
แท็กซี่เพิ่งถูกเพิ่งลวงผู้หญิงมาฆ่าที่โค้งตรงนั้นด้วย

ใช่ค่ะแล้วก็คนอะคนทั้งสายยาเขาเจอบ่อยมาก
ผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนเจอบกรถบ่อยมาก
ก็เลยคุณพ่อก็เลยแบบรู้เลยว่านั้นอาจจะ

แล้วล่ะผมว่าชัดแล้วล่ะ คงคง

ครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันผ่านเวลามาจนถึงทุกวันนี้
โค้งตรงนั้นเป็นยังไงบ้างแล้วยังมีคนเจออีกหรือเปล่าก็ไม่รู้

ตอนที่ตัวของมิ้วบอกว่าไปสอนรำ
แสดงว่ามิ้วเนี่ยต้อง เรียนจบมาทางด้านนี้โดยตรงและแน่นอน
ผมเคยฟังคนที่เรียนทางด้านหน้าตสินการรำอะไรพวกนี้
เขามักจะมีเรื่องเล่าตีร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมให้เก้าสิบ

มีไหมเคยเจอไหม

แต่ไม่ใช่จากตัวหนูโดยตรง
คือหนูเนี่ยจบคณะศิลปกรรมศาสตร์

ทีนี้มันมีคาบเรียนหนึ่งที่เราจะต้องเรียนเกี่ยวกับจารีตทางด้านนาตยสินไทย
คือจารีดในการแสดงนี่แหละค่ะ
แล้วว่าการแสดงการแสดงหนึ่งเนี่ยมีข้อห้ามอะไรบ้าง อืม

แล้วก็มีข้อห้ามอยู่ข้อหนึ่งที่เขาบอกว่า
ห้ามไม่ให้นักแสดงตัวหลักตายกลางโรงละคร

คือค่ะคือหมายถึงว่าอย่างเช่นสมมุติว่าเราเล่นโขนเรื่องรามเกียรถูกไหมคะ

ทีนี้พระลักษณ์โดนสอนพรมมาศ

เราจะไม่จบการแสดงที่พระลักษณ์โดนสอน
เราจะต้องเล่นต่อเนื่องไปจนถึงพี่เพกมาบอกวิธีแก้สอนอย่างนั้นอย่างนี้
ห้ามจบตอนตอนโดนสอนแล้วตาย

หากจบแบบนั้นนักแสดงตัวหลักจะมีอันเป็นไป

อันนี้หนูก็ถามคุณครูแบบนี้เหมือนกันค่ะ

เขาเชื่อกันเหรอคะคุณครูมันเป็นความเชื่อเหรอคะ

เพราะมันมีเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น

เมื่อปีสมัยสองสี่กว่าค่ะพี่แจ๊ค

เวลาเราที่เราจะไปแสดงตามที่ต่างเนี่ย
เราจะไม่ได้แสดงตามโรงละครเหมือนสมัยนี้ถูกไหมคะ
มันก็จะเป็นตามวัดบ้างตามที่โล่งบ้าง

เขาก็เล่นโขนเรื่องรามเกียรตอนศึกครั้งสุดท้ายของคุณลงกา
ก็คือทศกัณฐ์ทศกัณฐ์เนี่ยจะตายถูกไหมคะ
ทศกัณฐ์เนี่ยก็คือเขาถอดกล่องดวงใจแล้ว
ฮานุมานไปเอากล่องดวงใจมา
คือศึกครั้งนี้ยังไงทศกัณฐ์ก็ตาย
เพราะว่าฮานุมานเขาไปเอากล่องดวงใจมาเรียบร้อย
ทีนี้เขาก็เล่นเรื่องนี้ค่ะตอนนี้
โดยจบที่ว่าทศกัณฐ์พ่าย
ก็คือทศกัณฐ์โดนสอนของพระราม
แล้วการแสดงการแสดงนี้เขาก็เล่นกันทั้งหมดสามวันสามคืน
แล้วก็ระหว่างการแสดงค่ะก็เป็นงานใหญ่นะคะพี่แจ๊ค

คนก็แบบคนเมื่อก่อนเขาก็ชอบดูโขนชอบดูลิเกชอบดูอะไรกันอย่างนี้นะคะ
พอมีโขนมาปุ๊บเขาก็ไปดูกัน
ทีนี้ระหว่างการแสดงนี้ก็ไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ
ทุกคนก็เล่นกันไปอย่างดีจนวันสุดท้ายค่ะพี่แจ๊ค

ทุกคนเนี่ยเขาก็จะมีกล่าวขึ้นมากล่าวฟินาเล่
แบบเหมือนตัวแสดงตัวเอกเขาก็จะมาพูดว่าขอบคุณนะคะทุกคนที่มาดูสามวันนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แม่ยกพ่อยกเขาก็จะเอาพวงมาลัยอย่างเงี้ยมาให้นักแสดง
ทีนี้ค่ะพอนักแสดงคนสุดท้ายที่เขาขึ้นพูดก็จะเป็นคนที่เล่นเป็นทศกัณฐ์ก็คือตัวเอก
คุณครูที่เล่นเป็นทศกัณฐ์เนี่ยเขาก็พูดขึ้นมาว่างานนี้จะเป็นงานสุดท้ายของเขาแล้วนะ
เพราะว่าด้วยตัวเขาเนี่ยก็มีอายุแล้ว เขาก็อยากจะฝากฝังให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยได้เล่นต่อไป
ก็อยากให้ช่วยกันสืบสารวัฒนธรรม
พอเขาพูดจบประโยคเนี่ยค่ะพี่แจ๊คอยู่ก็มีเสียงโทรศัพท์เนี่ยดังขึ้นมา
โต้โผลงละครนะคะโต้โผของคณะละครเนี่ยเขาก็วิ่งไปรับโทรศัพท์
มีคนมาบอกว่ามีคนโทรเข้ามาเขาก็วิ่งไปรับโทรศัพท์คือสมัยนั้นมันก็ มันก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือสมัยนี้นะคะ
เขาก็พอวิ่งเขาไปรับโทรศัพท์ปุ๊บ ทางปลายสายเนี่ยเขาก็บอกมาว่า สวัสดีครับรู้จักไม่ทราบว่ามีคนชื่อนี้ อยู่ในคณะละครคุณหรือเปล่า
โต้ผัวเขาก็ตอบกลับไปว่าอ๋อมีครับ เนี่ยเขากำลังแสดงเลยเขาพูดอยู่บนเวที คือคนนี้เป็นคุณครูที่เล่นเป็นทศกัณฐ์นะคะ
แล้วทางปลายสายเนี่ยเขาก็เงียบไป ทางคุณโต้โปะเขาก็พูดตอบกลับไปว่ามีอะไรหรือเปล่า
แล้วเขาก็บอกว่า เอ่อคุณทำใจดีๆนะครับ คือคนคนนี้ เขาเสียชีวิตแล้ว เฮ้ย
ตอนนี้ศพเขาอยู่ที่โรงพยาบาล
เขาพยายามติดต่อมาสามวันแล้วแต่ติดต่อไม่ได้

เขาจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาคือโต้โผเขาก็ตกใจใช่ไหมคะ เขาก็เขาก็หันกลับไปทางเวทีอะค่ะ ก็ปรากฏว่าไม่มีไม่มีไม่มีใครครู ครูคน นั้นอะ ใช่เขามันก็ เลยเป็นเออ เมื่อกี้ ยังยังพูดอยู่เลยนะ เฮ้ย
เห็นว่าอ้าวแล้วแล้วใครที่เขากำลังแสดงอยู่แล้วเมื่อกี้ที่พูดอยู่คือใคร ก็ตอนแรกแรกทุกทุกคนเขาก็เห็นแต่เขาหันกลับไปคือเขาไม่เห็นแล้ว ครับ
แล้วเขาก็วิ่งกลับมาที่โรงละคร
แล้วก็ทุกคนค่ะเขาก็เดินทางไปที่โรงพยาบาล

พอเขาเดินทางไปที่ทางโรงพยาบาลอะ
ทางกู้ภัยอะค่ะเขาก็บอกว่า
เนี่ยเขาเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์

พอเขาเจอศพอะค่ะไม่มีอะไรเลย

ทำให้เขาตั้งเป็นจารีตขึ้นมาว่า

ตายได้แต่ต้องเล่นมีเนื้อเรื่องต่อไปนะ

เหมือนถ้าจะเล่นตอนที่เขาแสดงไปค่ะ
ก็ต้องเล่นต่อไปจนถึงพระรามคลองเมือง

ก็คือจบแบบ happy ending
จะไม่จบเป็นโศกนาฏกรรม

แต่อย่าลืมว่าสามวันนะ

ท่านต้องมาทำการแสดงอยู่อย่างนี้
ใช่เหมือนแบบเขาอยากจะทำหน้าที่ให้สำเร็จ

คนที่อยู่ในการแสดงวันนั้น

ปลายสายโทรมาบอกมีคนชื่อนี้ไหม

มีเนี่ยเขาแสดงอยู่เขาพูดอยู่บนเวทีเนี่ยเอ่อโทษนะฮะคนที่ผม
ผมโทรมาหาเนี่ยเขาตายอยู่ที่โรงพยาบาลนะโอ้โหเฮ้ยช็อกว่ะ
นั่นคือประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับ

นะครับพูดถึงเรื่องของหน้าตสิน

เพราะว่าตัวของมิ้วเอง
ได้มีโอกาสมาแสดงนำ

ก็คือละครเรื่องผีกะ
แน่นอนว่าละครที่เราถ่ายมันเป็นละครเกี่ยวกับผี

ในกองละครมีอะไรแปลก

หนูไม่มั่นใจว่า

แสดงว่าก้ำกึ่งแสดงว่ามีเหตุ
มันมีเหตุมันถูกต้องค่ะมันมีเหตุเกิดขึ้น
คือต้องบอกก่อนว่าคือ

หนูก็จะยกมือไหว้ทุกครั้งอะค่ะ

หนูหนูไม่ได้ยกมือไหว้

คุณพ่อหนูก็เป็นคนขับรถพาไป

มีนักแสดงที่ติดรถกลับกับหนูเนี่ย
ก็มีหนูมีหนูกับคุณพ่ออยู่แล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็มีพี่นักแสดงผู้หญิง

แล้วก็น้องเจมส์
แล้วก็พี่ผู้ชายคนหนึ่งชื่อพี่เพียว

เขาก็ขออนุญาตติดรถกลับมาด้วย

ทีนี้ค่ะโลเคชั่นเราเนี่ยก็คือ

ทางขากลับอะค่ะทางกลับกรุงเทพ

เราก็ต้องขับรถผ่านวัดวัดหนึ่ง

ป๊าป๊าเหมือนลูกได้กลิ่นไหม้
แล้วที่รถพี่ข้างหลังเขาบอกว่า

อยู่คุณพ่อก็เหมือนรู้สึกว่า

เป็นที่เป็นกลางถนนมืดที่หนึ่ง

ปรากฏว่ายางตรงนั้นอะมัน

ครับแล้วเราจะทำยังไงตอนนั้น

มันไม่ใช่ถนนเส้นใหญ่ในทางกลับกรุงเทพ

หนูก็แบบเอาแล้วตายแล้วเราจะทำยังไงกันดีเนี่ย
แถวนั้นก็ไม่ค่อยมีคนขับรถผ่าน
แล้วสักพักนึงก็มีผู้ชายขับมอเตอร์ไซค์มา

อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะช่วย
เขาก็ช่วยคุณพ่อหนูก็ถอด

แล้วก็พวกหนูเนี่ยก็ยืนกันอยู่ที่

บังเอิญว่ามีพี่คนนึงเขาก็มีสตินะคะ

เขาก็โทรเรียกรถกู้ภัย

รถกู้ภัยเขาก็ขับรถมา

เนี่ยทำไมเราถึงมาจอดรถตรงนี้
เพราะว่าที่ตรงนี้คนขับรถชนตลอดเลย

เนี่ยที่รถตรงที่น้องจอดเลย

เนี่ยรถเพราะว่าตรงเนี้ยรถมันเลี้ยวไม่พ้นไงคะครับใช่

พี่ก็ต้องมาจอดเปิดไฟให้ก่อนอะไรอย่างนี้

ทำไมมันแบบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้

มันประจวบเหมาะเจาะกับพี่ผู้ชาย
ที่เขาติดรถไปกับหนูเขาก็บอกว่า
รู้ไหมว่ารถพี่ก็เสียเหมือนกัน
ปกติพี่เขาก็ขับรถมา

รถพี่เขาขับไม่ได้ไม่รู้มันเป็นอะไร

ทำให้แบบล่าช้าหรืออะไรอย่างนี้

รถจะต้องไปหยุดเสียตรงนั้นพอดี

สมมุติว่าถ้าตอนนั้นไม่มีพี่มูลนิธิมา

ซ้ำซ้อนขึ้นมาเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น

ถูกต้องค่ะ เออนะฮะ
ที่สำคัญคือการขับรถไปไหนมาไหน

ถ้าเป็นถนนเส้นหลักได้

พยายามอย่าไปถนนเส้นรอง

เห็นบอกว่าทีมตัดต่อ

อันนี้เขามาเจอตอนท้ายแล้ว

อันนี้พี่เขาก็เล่าให้ฟังว่า

จนมันมีอยู่ซีนนึงอะค่ะพี่แจ๊ค

อยู่ในอยู่ในเฟรมอยู่ในเฟรม

ไม่ใช่ทีมงานของเราแล้วก็ไม่ใช่อัลซอสที่จ้างมา

พี่เห็นจริงเหรอ หนูหนู

ซึ่งในเฟรมนั้นเนี่ยมันจะต้องมีแค่เรา
ถูกต้องค่ะมันไม่มีใคร

หรืออาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่าง
ที่อยู่เนี่ยกล้องไปถ่ายติดก็ได้

ไม่รู้เหมือนกันว่าซีนนี้
ว่าเราจะได้เห็นในตอนที่ออกอากาศจริงหรือเปล่า

ถูกต้อง
แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่มิ้วกำลังจะบอกแหละครับว่า
วิจารณญาณในการรับชมด้วย

โอ้โหอยากจะบอกนะครับว่าคืนนี้
ขอบพระคุณน้องมิ้วมากนะครับที่มา

แล้วก็สยองขวัญในสถานี

คืนนี้สถานีผีดุของเราเวลาหมด

แต่ก่อนที่จะจากกันไปฝากคุณผู้ชมนิดนึงนะครับ

ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือกเรื่องราวต่าง
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเราครับ
คืนนี้ส่งคุณผู้ชมเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก

ไทยรัฐ ยูทูป ของเราไว้ด้วยนะครับ

ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่าน

ขอบคุณค่ะ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากค

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมกันครับ
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบนะครับว่าช่วงนี้
เราอยู่ในช่วงของการเว้นระยะห่าง

ยังคงเป็นการคุยแบบวีดีโอคอร์
แต่ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

ไม่แพ้จากที่เราได้นั่งคุยกันแบบตัวต่อตัวอย่างแน่นอนครับ
เอาละครับตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการ

อยู่กับผมแบบวีดีโอคอร์เป็นที่เรียบร้อย

รับเชิญท่านนี้เป็นหนึ่งท่านที่ส่งเรื่องราวมาที่อีเมลของรายการ
แล้วทีมงานของเราก็คัดเลือกน้องมาพูดคุยกับเราครับ

สวัสดีค่ะ อ่านะฮะ

คือต้องบอกว่า น่าจะเป็นแขกรับเชิญคนแรกที่ถูกทีมงานคัดเลือกมา
หลังจากที่เรามีการเปิดอีเมลและให้คนทางบ้าน
ส่งเรื่องราวประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

ถือว่าน้องหงเป็นคนแรกเดี๋ยวค่อยทยอยท่านอื่นตามมาอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน
วันนี้น้องหงมาพร้อมกับประสบการณ์ที่บอกว่าเป็นเรื่องของค่ายหลอนคืนส่งท้าย
เรื่องนี้ต้องถามก่อนว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราโดยตรง

เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเจ็ดแปดปีที่แล้วค่ะ
สมัยที่เรียนมหาวิทยาลัยค่ะ
ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมา

แอบถามนิดนึงว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในจังหวัดอะไร
เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ

ถ้าคนไปเที่ยวไปออกค่ายส่วนมากนะ

มักจะมีเรื่องเล่าตามมาเสมอ

ก็สมัยตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยอะค่ะ

ก็คือเราจะไปค่ายที่จังหวัดกาญจนบุรี

ทางหงแล้วก็เพื่อนอีกสองคนจะเป็นชุดเตรียมอะค่ะ

ที่ลูกค่ายจะเดินทางตามไปอีกที

ใช่ค่ะไปก่อนไปก่อนสามคน

ว่าอ่าเดี๋ยวจะขับรถเข้าไปส่งที่หมู่บ้าน
ด้วยตัวหมู่บ้านคือไกลมากอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่า

อยู่อยู่ก็มีสายโทรศัพท์เข้าอะค่ะ

พอดีมีศพหนึ่งที่โรงพยาบาลเขา
เขาจะต้องรับศพเพื่อที่จะไปส่งที่วัด
แต่ว่าถ้ารอรถที่เราอะไปไปส่งเราที่หมู่บ้านแล้วกลับมาคือต้องรอนานมาก ครับ
เขาก็เลยถามพวกเราว่าสามคนว่าเอ้ยเนี่ยน้อง
ถ้าพี่จะไปรับศพด้วยแล้วมีน้องมีน้องนั่งไปด้วยอะ

ถามถามจริงลึกนะตอนนั้นเอาจริงโอเคป่ะ?
ตอนนั้นก็เฮ้ยก็กลัวกันนะคะ
แต่แค่รู้สึกว่าเราก็มาอาศัยแบบ
ก็เลยตัดสินใจโอเคไปได้พี่ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นทางผ่าน

แล้วทีนี้พวกผมก็โอเคก็ไปรับที่โรงพยาบาลค่ะ
พอศพขึ้นมาก็คือหงกับพี่ผู้หญิงอีกคนนึงนั่งข้างหน้ากับพี่คนขับรถ
เพื่อนผู้ชายอีกคนนึงนั่งกับญาติญาติของศพอะค่ะ

ก็ไปประมาณชั่วโมงกว่ากับสองชั่วโมงก็ไปถึงที่วัดนะคะ
แล้วก็ช่วยขนศพช่วยอะไรแบบเหมือนช่วยทำทุกอย่างอะไรกับพี่มูลกับพี่เจ้าหน้าที่อะไรทุกอย่าง
ก็โอเคก็ผ่านไปเราก็รู้สึกเออไม่ได้รู้สึกอะไร
ทีนี้ก็เลยเดินทางต่อกันไปเพื่อที่จะเข้าหมู่บ้านนะคะ
ด้วยตัวหมู่บ้านเป็นมันไกลมากเป็นหมู่บ้าน กะเหลี่ยง
ช่วงที่ไปถึงก็มันก็แบบเย็นเกือบเย็นแล้วบ่ายค่อยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีจังหวะหนึ่งที่
พี่ที่นั่งไปกับหงอะพี่ผู้หญิง

ก็เล่าว่าก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านนะคะ
เขาเห็นมีผู้หญิงคนนึงผมยาวใส่ชุดสีแดง

ที่รถผู้หงวิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน อืม
แล้วพี่เขาพี่คนนี้เป็นคนที่มีเซนต์อยู่แล้วอะค่ะ
เขาก็มั่นใจว่าเออไม่ไม่ใช่คนแน่

พวกเราก็โอเคก็ยังนิ่งทำทุกอย่างปกติ
พอเข้าไปถึงหมู่บ้านปุ๊บมันก็ค่ำแล้วก็เตรียมของอะไรกันนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนกลางคืนก็เลยประมาณสี่ห้าทุ่ม
พวกหงก็เออหงอะหลับไปก่อน
แต่เพื่อนอีกสองคนก็ได้ยินเสียงที่แบบว่ารอบตัว ห้องที่นอนนะคะ
มีเสียงคนเดินแบบแทรกแทรกแบบวนรอบแบบนานมาก
คนคือไม่กล้านอนเลยแต่ก็คิดว่ามันต้องนอนแล้วอะไรอย่างนี้

ตอนเช้าถึงมาเล่าให้หงฟังว่าเมื่อคืนเขาแบบได้ยินเสียงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทีนี้หงก็จะอธิบาย location โรงเรียนนะคะ
มันมันเป็น มันเป็นพื้นที่ที่แบบ

ถ้าหันไปปุ๊บเราจะเห็นเป็นเขื่อนแล้วเป็นภูเขา

แล้วตัวหมู่บ้านคือเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีเชื่อมต่อหมู่บ้านไหนเลย

ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีอะไรเลย

ทีนี้เช้าวันต่อมาลูกค่ายทุกคนก็เดินทางมาถึงปกติ
ค่ายก็ดำเนินไปทุกอย่างปกติเลยค่ะจน
จนถึงคืนสุดท้ายอะค่ะ
เป็นคืนที่พีคที่สุดที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะ
ก็คือช่วงที่หงไปมันคือช่วงออกพรรษาค่ะ
จุดเริ่มต้นก็คือพอกิจกรรมที่เราโอเคเรามีรำวงรอบกองไฟ
เราแบบก็เชิญทั้งชาวบ้าน
แล้วก็จะมีรุ่นพี่ที่แบบตามมาค่ายเหมือนมาเยี่ยมอะไรอย่างนี้

มีพี่ที่มูลนิธิหนึ่งคนขึ้นมาเพื่อดูสถานการณ์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ทีนี้พอประมาณสามสี่ทุ่มโอเคกิจกรรมเลิกแบบ

รุ่นพี่ทุกคนเข้าไปนอนอะไรอย่างนี้
ก็จะเหลือแค่ลูกกลุ่มลูกค่ายแล้วก็พวกหงอะค่ะ
ก็แบบโอเคมันฟรีแล้วก็เลยนั่งคุยกัน
จับกลุ่มคุยกันอะไรอย่างเงี้ยสักพักเครื่องปั่นไฟดับ

เครื่องปั่นไฟดับผมก็เลยวิ่งไปดูตรงเครื่องปั่นไฟอะค่ะว่าเฮ้ย
มันทำไมมันพังหรือเปล่าน้ำมันหมดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอไปถึงน้ำมันแบบทุกอย่างปกติแบบน้ำมันเหลือเต็มเลยอะไรอย่างนี้
เราก็แบบเออไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรกันนะคะก็
ก็นั่งคุยกันไปโดยก็จุดเทียนอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันมีกลุ่มหนึ่งนั่งประมาณสี่ห้าคนนะคะ
นั่งอยู่สักพักคือแบบมีผู้ชายร้องเฮ้ยขึ้นมาแบบเสียงดังมากค่ะ
เฮ้ยแล้วก็ตามด้วยผู้หญิงกรี๊ด
ซึ่งที่เขาร้องเพราะว่ามันมีคนหนึ่งเป็นผู้ชายโผล่หน้าเข้ามาในวงอะค่ะ

แล้วผู้หญิงที่กรี๊ดน่ะสติคือหลุดไปเลยค่ะ
คือแบบร้องไห้ไม่หยุดคือแบบตอนนั้นเราก็ไม่รู้แล้วมันเริ่มเกิดอะไรขึ้น
ทุกคนก็เริ่มแบบเอ้ยเกิดอะไรเกิดอะไรมันชนละมุนไปหมด
ก็มีพี่คนหนึ่งเป็นรุ่นพี่อะค่ะที่เป็นแบบพี่สุดในค่ายอะไรอย่างเงี้ย
เขาอยู่เขามองไปทางทิศที่เป็นแม่น้ำอะค่ะ
มันมีต้นไม้ใหญ่ ก็เห็นมี คนยืนมองสองคน
จ้องมาตรงสนามฟุตบอลที่พวกเรานั่งทำกิจกรรมอะค่ะ
พี่เขาบอกมันไม่ใช่แล้ว แล้วก็เหมือนเงานั้นก็หายไป
ก็เลยบอกทุกคนบอกสตาฟทุกคนว่าให้เตรียมตัวพาลูกค่ายให้กลับเข้าไปนอน
แล้วทีนี้พวกผมก็คือแบ่งกันจากการว่าเอออะทุกคนเข้าไปนอนนะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันก็มีทั้งคนที่เชื่อและคนที่ไม่เชื่อ
แต่ทุกคนก็ยอมปฏิบัติตามอะค่ะ
แล้วทีนี้คนผู้หญิงที่กรี๊ดแล้วร้องไห้ค่ะก็ยังก็ยังไม่หยุด
เราก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยแบบเอ้ยเรามันที่โรงเรียนเหมือนมีฐานพระอะค่ะ
ก็เลยแบบพาไปตรงที่ฐานพระแล้วแบบก็ขอให้เอาทูบเทียนมา
แล้วทีนี้จุดทูบเทียนเท่าไหร่ก็ไม่ติดนะคะ

แล้วก็แบบเออเริ่มกลัวแล้วจะทำยังไงก็มีลูกค่ายคนหนึ่ง
เขาก็เลยตัดสินใจที่จะแบบเอ้ยแม่เขาอะบอกว่าแบบ
ไปค่ายแล้วแบบมันไกลไปอยู่ในป่าก็เลยให้พระมา
เขาก็เลยเอาพระให้ผู้หญิงคนนั้นให้เพื่อนนะคะ
คือเขาก็อาการไม่เหมือนคนสติหลุดไปแล้วมันคือเหมือนเขาลอยไปเลยอะค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเอาเขาอะเข้ามาอยู่ในห้องสตาฟครับ
ใช่คือตอนนั้นทางหงอะก็แบบเกณฑ์ให้ทุกคนแบบ
เข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยเพราะกลัวกลางคืนทุกคนจะออกมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอผู้หงก็คืออยู่กันในห้องลูกค่ายก็อยู่ในห้อง
มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง อ่า หงอาจจะเรียกว่าพี่เอนะคะ
พี่เอไปเข้าห้องน้ำมาแล้วข้างอาคารที่หงเรียนที่หงนอนนะคะ
มันจะมีโรงครัวคือหงอยู่ทีมสวัสดิ์หงจะทำกับข้าวอะไรอย่างนี้จะต้องเก็บครัว
พี่เขาก็เดินผ่านตรงครัวแล้วเขาก็เห็นเห็นหงอยู่เห็นหงอยู่ตรงโรงครัว
แต่ทีนี้พอเขาเดินเปิดประตูเข้ามาในห้องเขาเห็นหงนั่งอยู่ในห้อง

ใช่คือตอนนั้นเขาก็แบบอาหงเข้ามาเมื่อไหร่
หงก็เลยบอกว่าไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่ตรง ห้อง คือ

ใช่หงอะนั่งอยู่ข้างในห้องเพราะว่าเตรียมแบบอยู่กับดูแลเพื่อนที่แบบที่เขาร้องไห้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่คนนั้นก็คือเห็นหงอยู่ในอยู่ตรงโรงครัว
แล้วก็เดินแบบเหมือนโรงครัวกับห้องนอนมันไม่ไกลกันนะคะ
เดินประมาณสี่ห้าเก้าก็ถึงกันแล้ว
ใช่แล้วทีนี้พอเข้ามาทุกคนก็เลยแบบ
คือมันพอมันโกลหนนะคะมันรู้สึกกดดันมันกดดันไปหมด
เราเราไม่รู้เราจะทำอะไรอะค่ะพี่แจ๊คก็เลยแบบ
สตาร์ฟก็มีประมาณสิบคนก็เลยแบบโอเคนั่งเป็นวงกลมกัน
เพื่อที่จะแบบเราลองสวดมนต์กันไหม
ระหว่างที่สวดมนต์กันนะคะ
โอเคคือทุกคนเหมือนแบบโอเคตอนนั้นทุกใครนับถืออะไร
ก็แบบเหมือนตั้งใจอธิษฐานเลยว่าแบบขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ
ผมก็อธิษฐานเลยว่าเออขอให้ปกปักคุ้มครองพวกเรานะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า
เราก็เลยแบบนั่งนั่งเป็นวงกลมจับมือกันแล้วก็สวดมนต์
แล้วมีพี่คนหนึ่งเป็นพี่ที่ที่เขาเห็นสองสองตนที่ใต้ต้นไม้อะค่ะ

แล้วเขาเหมือนเขาก็
รู้วิธีว่าเราจะทำยังไง

ก็เลยเอ้ยแบบลองจุดเทียนเพื่อดูว่า
เปลวเทียนเนี่ยมันพัดไปทางไหน
แล้วสิ่งที่แบบมันทำกับเราตอนนี้มันคืออะไร
อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันรู้สึกว่าแบบเราอะถูกกดดันแบบ

ใช่มีอะไรบางอย่างที่แบบบีบเราทุกคนบีบแบบเรารู้สึกแบบมันไม่ไหว
แล้วอะค่ะครับแล้วทีเนี้ยรอบรอบตัวอาคารนะคะ
ก็ได้ยินเสียงแบบเดินวนรอบแบบเรื่อย

คนอื่นก็เริ่มร้องไห้กันแล้วเพราะกลัวมาก

ช่วงที่แบบเหตุแบบมันชนละมุนมาก

คือผู้หญิงที่ร้องไห้ไม่หยุดนะคะ

พี่เออะค่ะคนนี้เขาก็มีเซนต์เหมือนกัน

ถ้าจะทำอะไรให้มาทำที่เขา
ห้ามทำห้ามทำอะไรกับผู้หญิงคนนี้น้องคนนี้สักพักอะค่ะ
พี่เอคือตาตาถลนปากเบี้ยว
เฮ้ยตาเหลือกอย่างนี้เลยเหรอ

สักพักคือพี่เขาตาเหลือกปากเบี้ยวไปหมดเลยค่ะใช่
คือตอนนั้นเราก็ไม่รู้จะทำยังไงกันแล้วอะไร

ช่วยกันนั่งทำสมาธิอะค่ะ
คือแบบระหว่างตลอดทั้งคืนมันจะมีอะไรแบบนี้มาแบบ
ความกดดันมาเป็นระยะคือเหมือนมันหาย
แล้วมันก็เหมือนเราคลายเราโล่ง

เหตุการณ์มันมันมาดีขึ้นคือตอนช่วง
ก็พระอาทิตย์จะขึ้นนะคะ

ใช่ทีนี้พอตอนเช้าโอเคพวกผมก็คือตื่นมา
ก็เลยแบบรีบเก็บของเพราะว่ามันเป็นคืนสุดท้ายที่เราจะกลับแหละ

พี่ที่มูลนิธิอะค่ะเขานอนในรถตรงสนาม
เขาก็เดินมาถามว่าเมื่อคืนพวกน้องอะทำอะไรกันหรือเปล่าแบบ

อะไรอย่างเงี้ยพวกหนูก็เลยถามว่าเอ้ยสวยค่ะพี่อะไร
พี่เขาบอกเออใช่เนี่ยพี่ได้ยินบทพี่ได้ยินบทสวดนะ
ก็เลยถามว่าเออบทสวดเป็นยังไงเหรอคะ
เขาก็เลยบอกว่าแบบเป็นภาษากะเหลี่ยง
ซึ่ง ทางหกไม่รู้ภาษากะเหลี่ยงกันเลย
พวกหนูก็คือแบบสวดมนต์แบบปกติของพวก
สวดมนต์ก็เป็นภาษาบาลีของเรา
ใช่ค่ะภาษาบารีของเราเลย
เขาก็บอกเออเนี่ยพี่ได้ยินภาษากะเหลี่ยงได้ยินเสียงดังมาก

พวกผมก็เลยแบบคิดแล้วมันไม่ใช่แล้ว

คือตอนนั้นทุกคนแบบอิดโรยกันมาก
ด้วยด้วยความกลัวความกังวล
มันไม่มีใครพูดอะไรกันเลยอะค่ะ
รีบรีบเก็บของรีบออกจากหมู่บ้านอะไรอย่างนี้
แล้วทีนี้พอออกจากหมู่บ้าน
พอไปถึงสถานีรถไฟใช่ไหมคะ
เราก็เลยมานั่งทบทวนทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ

ใช่คือก็เลยมานั่งทบทวนกันว่า
เราอยู่ในค่ายมีใครเจออะไรที่ไม่ปกติบ้าง
ว่ามันเกิดเหตุอะไรกันบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เบื้องต้นเลยก็คือ อ่า ลูกค่ายอะค่ะ
ก็จะเห็นสิ่งแปลกตลอด

อย่างเช่นคืนก่อนเกิดเหตุ

มันจะมีทีมสตาฟที่แบบซ้อมลำวงตีกองใช่ไหมคะ
ประมาณห้าคนอยู่ตรงแพร่ตรงริมแม่น้ำ
แต่ลูกค่ายมองไปเห็นคนประมาณสิบเกือบยี่สิบคน
เหมือนเห็นคนลุมอยู่ตรงแพร่ค่ะ
อันนี้คือแบบเขาสองคนแบบก็ยืนมองแล้วแบบเขาไม่ยอมพูด
ก็คือแบบตอนอยู่ในค่ายไม่พูดอะไรกันเลย
ใช่ก็เลยบอกว่าเห็นอยู่ตรงนั้นเลยแบบเต็มเลยคนเต็มเลย
ก็คิดว่าแบบใครไปเล่นใครแบบทำไมแบบเออลูกค้าไปรวมตัวแบบเต้นกันด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อืม
แล้วทีเนี้ยมันก็มีวันหนึ่งที่มีน้องคนหนึ่งลื่นในห้องน้ำ
แล้วทีเนี้ยสังกะสีมันก็คือปักไปที่เท้าน้องเลย
แล้วน้องก็บอกว่าหนูมั่นใจพี่ว่าแบบหนูไม่ได้ลื่นเองมีคนผลัก

ใช่น้องบอกว่ามีคนผลักจากข้างหลังแล้วน้องก็ลื่นไป
แล้วทีเนี้ยเราก็เลยแบบเอ้ยมันมันมันผิดปกติแล้ว เพราะว่าระหว่างอยู่ค่ายมันก็มีเด็กในในเด็กอะ อืม
พอหงไปสอนหนังสือเด็กมีเด็กมาทำกิจกรรมอย่างนี้ใช่ไหมคะเด็กก็จะบอกว่าค่ะ
เนี่ยพี่ตอนกลางคืนพี่ต้องระวังนะ เออเนี่ยเขาชอบปล่อยผีออกมา อืม อืม
คือตอนนั้นพวกผมไม่คิดอะไรก็คิดว่าเด็กเด็กพูดเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรกับ พวกนี้อยู่แล้ว
แล้วทีนี้เราจะเห็นเลยว่าแบบชาวบ้านนะคะจะพยายามกันไม่ให้เราอะเข้าไปในวัด
คืออย่างถ้า พวกจานช้อนอะไรอย่างนี้

ไม่พอเราก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวไปยืมวัดก็ได้
แต่ชาวบ้านก็บอกไม่ต้องเอาของเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ซึ่งที่วัดก็จะมีพระหนึ่งรูป
ผู้หงอะก็มีคืนนึงไปออกพรรษาก็เลยไปเวียนเทียนกันที่วัด
ก็ชาวบ้านก็พยายามที่แบบให้กลับมาโรงเรียนนะคะ
เหมือนชาวบ้านกีดกันไม่ให้พวกเราเข้าไปที่วัด
ใช่ค่ะ เหตุผลไม่รู้เลยค่ะรู้แต่ว่าแบบ รู้แต่ว่าแบบเขาไม่ให้เข้าไปวัดเลย เหตุผล
พอเราเริ่มแบบประติดประต่อเรื่องอะไรแล้วก็แบบเออเริ่มแบบ
หงก็เลยแบบเออมีสัญญาณแล้วที่สถานีรถไฟ
ก็เลยโทรหาแม่ครูที่หงนับถืออะไรอย่างนี้
ก็โทรไปแม่ครูก็บอกว่ารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
เออเขาก็แบบเออเนี่ยจริงก็คือแบบเขาลองของใส่นะ

ผมก็เลยถามเอ้ยทำไมพวกเราไม่ได้ทำอะไรเลย
เขาก็บอกว่าก็ทุกคนในค่ายที่ไปอะมันมีคนที่มีเซนส์เยอะ มีครูบา อืม

เออเขาก็เออแบบลองของใส่
พี่ก็เลยแนะนำว่ากลับไปมหาลัยอะค่ะ
ให้ไปจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางของมหาลัย
ให้ให้ปกปักช่วยเหลือเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอเคพอคืนนั้นก็กลับมาถึง กรุงเทพนะคะ
ก็ดึกแล้วทุกคนก็เออก็เลยไปจุดทูปของที่มหาลัยบอกกล่าว
เจ้าที่เจ้าทางอะไรเรียบร้อยทุกคนก็ก็แยกย้ายกันนะคะ

พอเราแยกย้ายกันแล้ว
พี่เอคนที่ที่บอกว่าเขาแบบตาเหลือกอะค่ะ

ช่วงแบบก็นัดกันกินข้าวแล้วคิดว่าแบบพี่เขาดูแปลกไป

ก็เลยไปหาที่ห้องอะค่ะไป
หาที่ห้องพักพอไปถึงก็คือเห็นเลยว่าพี่เขาแบบนั่งก้มหน้าตาลอยไม่ได้สติแล้ว
พวกผมก็เรียกว่าเออพี่เป็นอะไรพี่เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเขาก็แบบ

ใช่ตาลอยนั่งนิ่งอะไรอย่างนี้
เราก็เลยแบบว่าพยายามดึงสติเข้ามาก็ว่าโอเคสวดมนต์อีกแล้ว
คือพวกผมก็ไม่รู้แบบจะทำยังไงก็คือช่วยกันสวดมนต์แล้วแบบเรียกสติมาเรื่อย
แล้วทีนี้แบบเออก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นก็เลยแบบโอเคตัดสินใจแบบ เออมาไหว้พระ ตรง ศาลของหอพักอะค่ะ

สักพักพี่เขาก็ดีขึ้นก็เลยถามว่าพี่เป็นอะไรเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้
เขาได้ยินนะว่าเราเรียก แต่ก็บางทีก็หายไปอย่างเงี้ยเขาแบบเออเขาแบบไม่มีสติเลย
แล้วตอนเช้ามาก็เลยคุยกับทุกคนว่าเอ้ยเรา ก็เลยแบบว่าเอ้ยงั้นเรานัดกันเพื่อที่จะไปทำบุญไหม
เพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดแบบเออมันเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราไปทำบุญให้ดีกว่า
ก็เลยแบบนัดกันไปทำบุญทางค่ายเลยค่ะอีกครั้งอะค่ะ
เท่ากับว่าที่พี่คนนี้น่าจะโดนหนักสุดเป็นเพราะว่าพี่เขาไปพูดว่าเฮ้ย ถ้าอะไรก็แล้วแต่อย่าทำอะไรน้องคนนี้
ขอให้มันลงกับเขาคนเดียว เหมือนสิ่งสิ่งนี้จะตอบรับคำของพี่เขาด้วยนะ
เพราะหลังจากกลับมาพี่เขาเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเอง

แล้วก็อย่างไอ้เคสที่ตัวหงเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับต้องบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เป็นเรื่องเล่าลักษณะแบบนี้
มันมีอยู่หลายเรื่องหลายครั้งที่คนต่างถิ่นเข้าไปยังหมู่บ้านหรือว่าสถานที่ต่าง
แล้วมักจะเจอคนที่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ปกตินะครับคือเป็นคนที่เล่นคุณสัยมนต์ดำ
แต่ชอบทำของนี้ใส่คนอื่นเพื่อเป็นการทดลองวิชาตัวเอง
นั่นคือกลุ่มของหงเนี่ยกำลังเจอคนประเภทนี้อยู่นะ
ใช่ค่ะ แล้วมันก็มีเหตุการณ์ที่ว่า พอพี่คนหนึ่งอะค่ะเขาได้รู้เรื่องราวที่พวกผมเกิดขึ้นเขาก็บอกว่าคืนคืนนั้นอะเขาฝัน ว่า มีคนทำร้ายพวกหงอะค่ะ ที่สนามฟุตบอล เออ อา อาอืม อืม

มันก็เลยตรงกับแบบอีกครั้งหนึ่งคือมีน้องน้องคนที่ลื่นในห้องน้ำอะค่ะ
น้องคนนี้เป็นคนที่มีเซียนที่จะเป็นคนที่จะเห็นภาพแบบเห็นภาพเห็นอย่างเงี้ย
น้องบอกว่าช่วงที่เราสวดมนต์นะคะ ภาพเลือดจากวัดไหลมาตรงสนามฟุตบอล เยอะมาก
นี่คือน้องน้องนอนไม่หลับเลยค่ะคืนนั้นครับ
เพราะภาพเนี้ยมันแบบน้องเห็นติดตามมาเยอะมาก
ดูเหมือนว่าเรื่องที่หงเล่ามันจะเริ่มต้นจากตอนที่ ครั้งแรกที่ไปถึงที่จังหวัดเนี้ย
แล้วจะมีพี่มูลนิธิจะพาเราเข้าไปที่หมู่บ้านนี้มันเหมือนมีสัญญาณอะไรบางอย่างแล้วนะว่า
เฮ้ยทำไมมันต้องเป็นช่วงจังหวะเวลานั้นเข้าใจพี่เขานะคือถ้าพี่เขาจะเข้าไปส่งเราที่หมู่บ้านก่อน แล้วออกมาเอาศพอะมันก็จะใช้เวลานาน
เขาก็เลย ต้อง เอาศพเข้าไปด้วย แล้วมัน เป็น จวบประจวบเหมาะกับพวกเราที่ต้องนั่งไปกับศพด้วยอะ ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ถึงผมถึงต้องแทรกถามว่าตอนนั้นเนี่ยพี่ก็ถามว่าน้องโอเคหรือเปล่า คือเราไม่โอเคแต่เราก็เลือกไม่ได้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือคุยกันสาม คนว่าจะทำยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเออคงไม่เป็นอะไรหรอกเพราะ ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอออืม ครับ
ใช่แล้วมันมันก็มีเรื่องที่น่าแปลกใจที่แบบว่า ตอนตอนมันชุลมุนนะคะคืน นั้นนะคะ มันเสียงดังนะคะ เพราะว่าทั้งตะโกนว่าเอาธูปเอาเทียนมาตะโกนว่าแบบพาคนนั้นคนนี้ไปไหนอะไรเงี้ยแต่ พี่รุ่นพี่ที่ตามมาค่ายนอนอยู่ตรงห้องสมุดนะคะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยตื่นเช้ามาอืมอืม ครับอืม อืม เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกผมเกิดเหตุอะไรกันเมื่อคืน ครับ
เขามา รู้ตอนเช้าอีกทีก็คือตอนที่อยู่ตรงสถานีรถไฟ ที่ได้คุยกัน อ่าหงก็เลยได้คุยกับชาวบ้านที่เขาไปส่งว่าเอ้ยเนี่ยเมื่อคืนหนูเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ เขาก็แบบเอ้ยมันอาจจะเป็นแบบเขามาทักทายหรือเปล่าเพราะว่า ด้วยด้วยข้างหลังห้องน้ำมันเป็นป่าช้าเก่า เออ ครับอืม อืมครับ คืนนั้นเนี่ยทั้งหมดวันนั้นที่เราไปอะฮะ เจ็ดวันเนี้ยประมาณสักกี่คนหง
ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนค่ะ อันนี้ผมจะมองในมุมมองของผมนะเท่าที่ผมฟังเรื่องเล่ามาคือแน่นอนว่าการที่กลุ่มวัยรุ่น ไปณยังสถานที่การออกค่ายต่างๆเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าคนจำนวนสักสามสิบ ยี่สิบ สามสิบคนน่ะจำนวนมันเยอะนะ เชื่อเถอะครับ อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะต้องมีสักคนหนึ่ง จะต้องค่ะค่ะ แสดงอภินิหารอะไรบางอย่างเช่นการไป ลบหลู่การไปพูด

อย่างที่หงเล่าให้ฟังโดยที่ไม่มีใครทำอะไรเลยแล้วโดนปล่อยของใส่ อันนี้ซวยจริงๆเออแล้วก็จะเป็นบาปกรรมกับคนที่เขาทำนะ เดี๋ยวของ เหล่านี้วันหนึ่งก็จะกลับไปหาเขาเอง ใช่
คือเป็นของที่เขาส่งตามมาหรือเปล่านั่นน่ะสิ
แต่ผลสุดท้ายมันก็ต้องแก้ไขได้
ถูกไหมฮะของเหล่านี้มันอาจจะถูกส่งกลับไป
หรือมันอาจจะศูนย์สลายหายไปตรงนั้นอันนี้เราก็ไม่รู้
แต่การไปลักษณะแบบนี้ มันพูดยากนะ
เดี๋ยวพอเราคุยกันมากเข้าก็จะไม่มีใครกล้าก็ไปออกค่ายอีกอะไรอย่างนี้
ผมว่ามันไม่ได้เจอเรื่องอย่างนี้ทุกคน
อยู่ที่ว่าใครจะเจอลักษณะแบบไหนซะมากกว่า
ใช่เพราะว่าแบบเวลาไปค่ายอื่นอย่างนี้เราก็เคยเจอแบบเล็กน้อยแบบเป็นปกติอยู่แล้วอะค่ะ

แต่แบบมันมีแค่ค่ายนี้ที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเราเจออะไรที่มันหนักจริง
ที่ที่เราเจอแบบพีคที่สุดเท่าที่ไปค่ายมาเลยค่ะ
แล้วทางที่ไปอำเภอนี้ด้วยโอ้โห กลางค่ำกลางคืนนี่อย่าได้เขาไม่วิ่งกันนะ
มันเปลี่ยวมากเส้นนั้นอะเปลี่ยวสุดจริง
ถ้าพูดถึงเรื่องของจังหวัดกาญจนบุรีเรื่องเล่าเยอะอยู่แล้ว นะครับ
นั่นคือเรื่องราวของค่ายหลอนคืนส่งท้ายเป็นประสบการณ์ของน้องหง
ที่ส่งเมลเข้ามาที่รายการของเรานะ
ขอบพระคุณมากเรื่องนี้สนุกตื่นเต้นน่ากลัวมากขอบพระคุณมากหง ขอบคุณ

อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเราแบบน้องหง
ทีมงานของเราได้มีการดูเรื่องคัดเรื่องเสร็จปุ๊บ
ก็จะเชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเราเหมือนกับน้องหงนั่นเองครับ
และในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลาครับ
คืนนี้ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ฝันดีราตรีสวัสดิ์
ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่านสวัสดีทุกคนครับ

สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
กับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีที่อยู่ในใจคุณผู้ชมครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญของเราที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เขาเตรียมเรื่องความสยองขวัญพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อย
อีกอย่างหนึ่งครับที่เราจะต้องมีการเว้นระยะห่างกันแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยตลอดทั้งรายการ
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ยินดีต้อนรับคุณวินครับ

คือต้องบอกนะครับว่าเราคุยกันผ่านโทรศัพท์ซะเป็นส่วนใหญ่ ครับผม
แล้วก็ค่อยพีคขึ้นพีคขึ้นเรื่อย ครับ
ครั้งนี้มาถึงประสบการณ์ที่คุณวินจะมาเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
วันนี้ตั้งชื่อเรื่องมาเสด็จพี่

เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของเจ้านายผมซึ่งผมเคารพเหมือนคุณแม่คนหนึ่ง
ผมจะใช้ชื่อว่าคุณแม่แล้วกันนะครับครับ
คราวนี้คุณแม่คุณแม่บีเนี่ยครับเขาจะเป็นคนที่ ท่านไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วสมัยสมัยก่อนนะครับ
แต่จริงพอถึงสมัยนี้ท่านเริ่มเชื่อแล้วแต่ท่านก็จะมีความรู้สึกแบบว่าไม่กลัวเออไม่ได้เกรงกลัวอะไรอย่างเงี้ย
ท่านก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนื่องจากวันนั้นเราดูข่าวทางทีวีกันจะเห็นพวกร่างทรงอะไรกันเยอะแยะข่าวว่าเดี๋ยวพอมีคนตายก็จะมีคนมาร่างทรงว่าเขานึงเข้าคนนี้เข้า ครับ
มันเกิดคำถามใช่ไหมครับว่าจริงเปล่าเดี๋ยวมีพญานาคทรงเข้าอะไรอย่างนี้ใช่หรือเปล่า
คราวนี้มันก็เลยคำถามมาที่ตัวแม่แม่ก็บอกว่าจริงมันมีจริง แต่มันก็ต้องแยกแยะมันมีทั้งจริงที่จริงบางอันก็แบบสวมรอยก็มีอะไรครับ อืม ครับ
แม่เขาก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าที่แม่เจอมากับตัวมันเป็นแบบนี้ครับผมย้อนไปนานมากครับคนนี้ต้องอาจจะขออนุญาตเกินก่อนว่าคุณแม่คุณแม่บีเนี่ยครับเขาเป็นนักแสดงแต่ผมไม่อยากเปิดชื่อเผยชื่อนะครับเป็นนักแสดงที่มีชื่อพอสมควรสมัยก่อนนะครับก่อนที่เขาจะเข้าสู่วงการบรรเทิงเนี่ยครับเขาก็จะเขาก็มี
อยู่มาวันหนึ่งพ่อเลี้ยงก็โทรมาบอกว่าบี มาหาพ่อหน่อยมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น เนี่ยมีคนอยู่ๆก็ โดนเข้า

ใช่เรื่องผีเหมือนผีเข้าเลยแต่อันนี้เป็นเจ้าเข้านะ

บอกไปดูสิสนุกดีสนุกตรงไหนคนโดนเข้าสนุกตรงไหน มาดูก่อนสนุกจริง
แม่เขาก็เลยอะไปก็ได้พ่อชวนก็เลยชวนน้องน้องสายคนหนึ่งไปด้วยกัน ครับ
พอเดินขึ้นบ้านของเพื่อนของพ่อผัวยังไม่ทันพ้นบันไดเลยครับ โผล่ขึ้นมาปุ๊บร่างชี้เลย
ไอ้พวกที่ขึ้นมาเนี่ยมันมีทั้งเชื่อและไม่เชื่อนะ
พอเห็นหน้าปุ๊บแล้วเขาก็ขออนุญาตนะครับเขาเรียกว่าอีคนสวย อีคนสวยเนี่ย มันไม่เชื่อกูรู้
จอดลองชี้เลยแล้วก็บอกว่าแต่บอกไว้ก่อนนะมาเนี่ยไม่ได้มาหลอกกินนะมาช่วย
มันมีทั้งเทพดีแล้วก็เทพไม่ดีเหมือนคนเนี่ยแหละ แต่เรามาช่วย
เสร็จแล้วแม่เขาก็อะไรอยู่ดีก็ไม่พูดอะไรก็งงยังไม่ทันได้อะไรเลย
สมัยใหม่ณตอนนั้นถือว่าแบบโอเคสมัยใหม่มากแม่ทำไมอะจะใส่มีอะไรอะ มันไม่ดี
เพราะหัวมึงนี่น่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่
อย่าก้มหัวให้ใครอย่ารอดอีกเข้าใจไหม

ก็ขำหัวเราะไปหัวเราะมา

แม่เขาก็หันมาไม่สนใจ

จำไว้นะเราเนี่ย

เสด็จพี่ เพชรรัตน์ อืม อืม

ไม่เป็นไรแต่วันไหนที่มึงเดือดร้อน
มึงจุดทูปสิบหกดอกกลางแจ้ง
แล้วเรียกชื่อแล้วกูจะไปช่วย

แต่คนในคนในพื้นที่ในที่นั่งดูด้วยกัน
ถามสิเรื่องละครอะเพราะตอนนั้นแม่เขาไป
ละครเวทีเรื่องหนึ่ง ครับ เขาก็บอกว่าถามเลยถามเลย ซึ่งมันเป็นการซ้อม
ละครที่ยาวนานมากเกือบหกเดือนแต่แล้วก็อยู่ๆก็หายไปสองเดือนแล้วก็เงียบไป
เลยแม่ก็อ่าถ้าถามก็ได้จะได้เล่นไหมเขาบอกว่า แล้วร่างก็นั่งสักพักหนึ่งแล้วก็
ได้เล่นแน่ที่เห็นเนี่ยนะต้องใส่ชุดแบบนี้นะแบบนี้นะอ่าเป็นสีน้ำตาลนะกระโปรง
เนี่ยนะจะฉีกขาดลุยๆเลยนะโดนผู้ชายลุมทึ้งนะแล้ว มึงก็จะโดนหมุนหมุนหมุนหมุน
เวทีนะแล้วหมุนกิ้งไปกิ้งมาตีรังกาไปตีรังกามานะ แม่เขาบอก ขำอะเชื่อได้ยังไง
ไม่เชื่อหรอกกูรู้ว่ามึงไม่เชื่อ เดี๋ยววันหนึ่งพอมึงเจอเนี่ยแล้วมึงจะนึกถึงกูเอง
อืมแม่เขาก็เลยแบบเออฟังไปอย่างนั้น แล้วก่อนจะไปนะ บอกร่างนี้ด้วยนะว่า อย่า
บอกมันนะว่าเราเข้า ถ้าบอกว่าเราเข้ามันจะไม่ให้เข้าอีก เรามาช่วยบ้านหลัง ครับ ครับ
เนี้ยได้ไม่เกินสามครั้ง สามร้อย สองร้อยหลังคาเรือนล้านหลังคาเรือนเนี่ยเรา
เลือกลงเฉพาะคนที่ต้องการช่วยเท่านั้น แม่เขาคิดในใจนะคิดในใจนะทำไมต้องเลือก ครับ
บ้านนี้วะหันมาควับอีคนสวยลองดีกูเหรอ ที่กูมาช่วยบ้านหลังนี้เพราะบ้านหลังนี้มัน
ชั่วมาก อีกไม่นานเนี่ยมันจะตกนรก เสด็จแม่ให้มาช่วยเพื่อมันจะได้ไม่ตกนรก กูเหลืออีกแค่ ครับ อืม
ครั้งเท่านั้นที่จะมาช่วยมันจำไว้ถ้ามีเรื่องอะไรให้เรียกชื่อเรา แล้วเขาก็ออกไป แม่ก็อืมก็ อืม อืม
มันคือความสงสัยเลยนะ อะไร วะ สงสัย อะไร อะไรแล้วก็ตลกอะแล้วเขาเขาก็เป็นคนไม่เชื่ออยู่แล้วอะมันจะ
จริงเหรอไม่จริงครับพอครั้งที่สองครับมีการทำบุญบ้านที่บ้านเพื่อนพ่อครับแม่เขาก็ไปช่วย
ตามทั่วไปก็หั่นหมูหั่นผักกำลังทำบุญบ้านพระนิมนต์มา อยู่อยู่ต้องบอกก่อนว่าร่างทรงที่
โดนเข้าเนี่ยครับเขาเป็นพี่สะพ้ายของเจ้าของบ้านหลังนี้ อ่าแต่อยู่ในฐานะคนใช้ ก็เหมือนกับว่าบ้าน ครับ ครับ
เนี่ยเขาไม่ได้ค่อย happy กับพี่สะใภ้คนนี้เท่าไหร่ก็ให้อยู่ในฐานะคนใช้คนต่างจังหวัดอะไร
เพราะเอิญภรรยาของเจ้าของบ้านก็ไม่ค่อยถูกชะตาด้วย ก็เดินมาชี้หน้าด่าระหว่างทำ ครับ

อย่างมึงเนี่ย คอยดูเถอะนรกก็จะไม่เอาเลวอย่างเนี้ย
นี่มาช่วยนะเหลืออีกแค่ครั้งเดียวนะถ้ายังไม่สำนึกนะ
ตกนรกแน่นอนทุกคนก็ตกใจเอาแล้วเข้าแล้วแล้วก็หันมาบอกทุกคน
ไม่ต้องกลัว กูไม่ได้ด่าพวกมึงกูด่ามันคนเดียว อืม
พระกำลังนิมนต์เดินมาถึงกำลังพรมน้ำมนต์ชะงักอึ๊ก
ไม่ต้องกลัวเราเราไม่ใช่ผีอืม
เชิญท่านทำตามของท่านไปเลย อืม
แล้วก็เดินขึ้นไปทุกคนก็เริ่มมาคุยพูดคุย ครับ

งงดิ อะไรวะ ใช่ครับใช่ครับก็แต่เขาเคยเห็นแล้วว่าเคยเข้ามาทีหนึ่งแล้วเขาก็มีความเชื่อสองจิตสองใจอยู่หรือว่าเพราะมันพอเราด่า อือ ๆ ๆ ๆ ๆ
อย่าลองดี รู้นะมึงจุดทูปเรียกกูทุกวันเลย ใช่ไหม
คือแม่ในใจก็คือบอกว่าเออใช่ จุดทุกวัน
ก็ถามว่าจุดทำไมก็อยากรู้ว่ามีจริงหรือเปล่า
อยากรู้ว่าได้ยินหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็เลยจุดเรียก
และในใจคือแม่ถ้าเป็นเทพจริงต้องรู้สึกว่ากูมีความทุกข์เรื่องนี้
ตอนนั้นแม่กำลังทุกข์อยู่มีความทุกข์บางอย่างที่เขาเปิดเผยไม่ได้ อืม
บอกกูรู้ที่มึงจุดอะเพราะมึงทุกข์ใช่ไหมเรื่องนี้ใช่ไหม
เล่าเป็นฉากฉากตึกตึกตึกตึกแม่สตันเลยเอ้ย เฮ้ย
รู้ได้ยังไงอะนี่คิดในใจอะทำไมรู้อะเสร็จบอกแล้ว
บอกแล้วไงว่าเทพมันมีจริง อืม
พอจบประโยคปุ๊บสักพักหนึ่งครับมีเด็กในที่ทำงานบ้านนั้น
วิ่งมาหน้าตาตื่นพาลงไปส่งโรงพยาบาลส่งโรงพยาบาลคือมีคนอะ
ไปตอกรั้วนะครับที่ศาลนะครับ
แล้วปรากฏว่าสิวอะบาดมืออืม
บาดบาดลึกมากลึกถึงถึงกระทั่งกระดูก

ไปหาหมอ แม่ก็คิดในใจอ้าว

นี่เขาเรียกเขาก็เรียกคนนั้นมามานี่มานี่เสร็จ
พ่นฟุ๊บใส่ไปที่มือแล้วก็บี้บี้แม่เขาก็เห็นว่า

บี้เสร็จถามว่าเจ็บไหมเขาบอกเจ็บครับเจ็บ
ไม่เกินพระอาทิตย์ตกเองจะหายเจ็บ อื

ทุกคนตกกระใจเพราะว่าไอ้ที่มันบาดถึงกระดูกนะครับ
มันสนิทเป็นแค่เส้นขีดธรรมดาเลยครับ
เลือดไม่มีออกมาสักหยดทุกคนบอกเฮ้ยนี่มันแบบอัศจรรย์ต่อหน้าเลยครับ
ทุกคนก็เลยแบบโหหรือว่าจะเป็นของจริงนะครับผม
แล้วเจ้าของบ้านพอรู้ว่าเห็นแบบนี้ปุ๊บผู้ชายขอเลขม้าหน่อยสิจะไปแทงม้า อืม
เขาบอกอย่าไปเลยคราวหน้าถ้าท่านเป็นเทพจริงท่านให้จริงท่านต้องให้ให้เราได้
ตีเลขอะอยากได้ใช่ไหมให้ให้ไปเสร็จเจ้าของบ้านก็รีบไปแทง
พอเจ้าของบ้านจะพ้นบ้านไปแทงปุ๊บเขาบอกเลยเดี๋ยวมันหมดตัว
ทุกคนอ้าวแล้วให้ไปทำไมก็เดี๋ยวมันยังไงมันก็ต้องหมดตัวอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นให้ไปเลยจะได้หมดตัวทีเดียวไม่ต้องไปรอหมดตัววันหน้า
ทุกคนก็ยังไงเนี่ยเทพองค์นี้ครับผมหลังจากที่ร่างนี้ออกไป
ก็ผ่านไปอีกสักพักหนึ่ง อยู่คุณพ่อก็โทรมาอีกแล้วว่า
เฮ้ย บีตอนนี้มาที่บริษัทพ่อ ด่วนเลยเนี่ย ร่างกำลังจะมาอีกแล้ว
เทพเสด็จพี่กำลังจะมาเออคราวนี้มาที่มาที่ออฟฟิศเหรอ
ทำไมไม่มาที่บ้านก็เลยโอเคนะก็ตามไปที่ออฟฟิศ
พอไปถึงออฟฟิศปุ๊บก็เห็นตอนนั้นน่าจะเป็นเสด็จพี่เข้าแล้ว
เดินฝ่าถนนมารถทุกคันก็จอดจอดจอดจอดจอดจอด
ก็เดินทะลุมาที่บริษัทข้ามมาที่ตึก เสด็จพี่ก็หันมาบอกว่า
พวกมันไม่กล้าชนเราหรอกมันนึกว่าเราบ้า
เสร็จแล้วก็แม่ก็เลยถามแล้วเสียบี้มาทำไมเนี่ย
มาทวิบริษัททำไม เราจะมาดูสักหน่อยว่ามันทำอะไรไว้
เราจะมาครั้งสุดท้ายแล้วนะแล้วเราจะไม่มาอีกแล้วนะ
แล้วก็บอกว่าทุกคนที่อยู่บริษัทนี้ถ้าไม่รู้ไม่เห็นอะไรกับไอ้เจ้าของบริษัท
ให้ออกไปซะให้ถอนตัวไปซะไม่งั้นจะพากันแย่กันไปหมด
เรามาเตือนครั้งสุดท้ายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าน่าจะเสด็จแม่ไม่ให้มาช่วยแล้วเพราะว่ามันช่วยไม่ขึ้น
พอหลังจากเหตุการณ์นี้ครับไม่เกินสองสัปดาห์
ร่างนี้ครับที่โดนเข้าร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตาย
สุดท้ายก็เพราะว่าเขามีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง ลูกสาวของเขาถูกลูกของชาย ครับ
ลูกชายเจ้าของบ้านข่มขืน ซึ่งเป็นศักดิ์เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
เป็นญาติกัน เป็นญาติกันแล้วข่มขืนจนลูกสาวเขาเสียสติเป็นบ้าเลย
คุณแม่เขาก็เสียใจร้องห่มร้องไห้ถ้าจะเสียสติไปอีกคนหนึ่ง ครับ
หลังจากนั้นไม่เกินเดือนครับบ้านหลังนี้ถูกจับข้อหาการ ค้าคนไปซาอุ
ค้ามนุษย์เลย ค้ามนุษย์เลยครับซึ่งก่อนที่จะก่อนที่จะโดนจับเนี่ย
เพราะเอิญพ่อของคุณบีนะครับแม่บีเนี่ยครับไปสืบมารู้มาก่อน
ก็เลยถอนตัวทัน ก็เลยถอนหุ้นถอนอะไรไม่เอาละ
บ้านหลังนั้นโดนยึดหมดเลยครับแล้วก็เรียกว่าโดนจัดขายท่อตลาด
ทั้งบ้านพังไปเลย ครับ ครับ เหมือนตามที่ ร่างทรง พูดออกมาทั้งหมด ครับ

ใช่ครับผมเพราะเขาทำเขาทำแล้วเขามันทำเรื่องเลวร้ายไว้จริงครับ
หลังจากนั้นผ่านไปหกเดือนครับอยู่ก็มีคนโทรศัพท์ตามมาเรื่อง
เตรียมแสดงแล้วนะแม่ก็เออดีใจมันมาพีคตรงวันที่ลองชุดนะครับ
เพราะว่าชุดที่ใส่ครับเป็นชุดที่มีการเกาะอกแบบอย่างที่ร่าง
ร่างนั้นบอกเสด็จพี่บอกใส่ชุดสีน้ำตาลกระโปรงขัดขัดพิ้วพิ้วพิ้วพิ้วเหมือนกันทุกอย่างครับ
จะเป็นฉากที่จะต้องโดนผู้ชายครับรุมถึงนะครับข่มขืนนะครับ

มีการจับเทิร์นหมุนตีรังกา

นึกถึงเขาก็คือวันที่เขาจะไม่มาแล้ว

แล้วก็เจอกับเหตุการณ์ของร่างทรงที่

เพราะว่าอย่างที่เราเห็นข่าวกันนะครับคือ
ทุกข์นะ เขาก็ใช้ตรงเนี้ยครับ ถ้าเจอคนไม่ดีนะเขาใช้ตรงเนี้ยหากินกับเรา เออ ใช่ครับ อันนี้นับไม่นับว่า
สมมุติว่ามีการสำหรับส่วนตัวผมจะเชื่ออีกแบบหนึ่งด้วยซ้ำไปว่านอกจากการหากินแล้ว
สมมุติว่าเขาถูกเข้าจริงเราจะรู้ได้ไง
เรายังเรายังปลอมเป็นตำรวจเลย
เรายังปลอมเป็นคนอื่นเพื่อหลอกลวงคนอื่นเลย
และทำไมวิญญาณเหล่านั้นไม่สามารถจะปลอมเป็นเทพ

หรือเราจะรู้ได้ยังไงว่าที่เข้ามันของจริง

หรือว่าก็เป็นแค่ผีตัวหนึ่งที่อยากได้อยากได้แบบบุญ

นั่นคือเรื่องของเสด็จพี่ชื่ออะไรนะฮะ

คือแม่บีสมัยก่อนเนี่ยครับ
มันจะเป็น อ่าวงดนตรีครับ

คราวนี้เมื่อต้องย้อนไปสักเกือบสามสิบปีเลยนะครับ

แล้ววันหนึ่งย้ายจากขอนแก่นกลับมาที่พัทยา
ก็มาพักอยู่ที่ที่พักที่หนึ่งที่ที่ติดหาดชายหาด
แต่ความประหลาดของที่พักนี้ก็คือว่า
พอไปถึงที่พักแล้วโรงแรมนี้แล้วเนี่ยครับ

มันจะปูด้วยเตียงซ้อนกันอีกสองชั้น
คือนึกถึงเตียงที่ธรรมดาหนึ่งอันนะครับ

จนนั่นสิครับเพื่ออะไรก็ไม่รู้
จนแบบเวลานอนเนี่ยครับหัวเตียงครับต่ำกว่าที่นอนนะครับ
และที่นอนสูงเสมอหน้าต่าง

บอกแม่โอ้เพียมาจากต่างจังหวัด
เดินจากขอนแก่นมาถึงชนบุรีแล้วอะไรอย่างนี้

ก็เลยยังไม่สนใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาจัดห้อง
กันอีกทีก็เลยนอนทั้งอย่างนั้นแหละ

แล้วก็มีคนนะครับมาจับอยู่ที่หน้าขา

เขาก็ต้องสะดุ้งเงึกตัวขึ้นมา

มีมือสองมือมากดไหล่

ซึ่งเขาก็เหมือนความรู้สึกของคุณแม่

แต่ต่อสู้ปัดอะไรไม่ได้เลย

มันไม่มีอะไรเลยแต่ทำไมมันเหมือนโดนกดอยู่ตลอดเวลา

คุ้นมือคุ้นมือจังเลยนะอะไรอย่างนี้
แม่ก็เสียงเด็กที่ไหนอะ

จนมือไปกระแทกขอบหน้าต่างตึ้ง

ก็เลยออกไปนั่งข้างหน้าระเบียง
ซึ่งเพราะเอิญพวกพ่อครับพี่

ยังนั่งเขาเรียกว่ายังนั่งเสวนากันอยู่

ก็บอกนอนคงนอนเต็มก็บอกนอนเต็มอิ่มไปแล้ว

ในวงก็คุยกันหัวเราะ
บอกว่าเออเมื่อกี้ลุงดำอะ

ลุงมาเขาก็เป็นแบบมือกองในวงนะครับ

มันนอนดิ้นไปดิ้นมาเอามือบีบคอตัวเอง

พอตื่นเช้ามาทุกคนมาเจอที่
อาหารเช้านั่งที่โรงแรมคุยกัน
ก็แซวเอ้ยทำเมื่อคืนเมาเลยเหรอเหมือนเอามือบีบคอตัวเองดิ้นไป
เอามือบีบคอตัวเอง แม่เขาก็เลยแบบฟังแล้วก็บอก
อยากดูอะไรไหม แล้วแม่เขาใส่ขาสั้นใช่ไหมแม่เขาก็บอก
มาดูนี่แล้วก็เปิดให้ดู บอกว่าไอ้ขาที่ตรงนี้ครับ
เป็นรอยนิ้วสิบนิ้วกดอยู่ ใช่ อย่าบอกว่ามือเด็กนะ เฮ้ย
อันนี้เป็นมือผู้ใหญ่ สิบนิ้ว เออเอออืม
เสร็จดูนี่เปิดมาตรงนี้ อันนี้นะครับ อืม
เป็นรอยเด็กกดอยู่ตรงนี้สองข้าง แล้วทุกคนก็เฮ้ย
ก็เลยบอกสงสัยมันต้องมีอะไรสักอย่างแล้วล่ะ อืมอืม
พอหลังจากที่สงสัยจะมีสักอย่างแล้วสิ่งที่แม่เจอก็คือ
ทุกครั้งที่ออกไปเล่นดนตรีครับจะเจอผู้ชายคนหนึ่ง
ยืนอยู่หน้าโรงแรมพร้อมกับ ให้ลูกขี่คอ แล้วก็ยืนอยู่ตรงใต้ต้นไม้
ซึ่งลูกจะถอดเสื้อเหลือแต่กางเกงเหมือนกางเกงในครับ
พ่อพ่ออยู่แล้วก็ยืนอยู่อย่างนั้นจนแม่เริ่มสังเกตว่า
มันเห็นบ่อยเกินไปเลยนะแล้วมันก็ไม่เปลี่ยนชุดเลยเว้ย ครับ

ก็เริ่มถามคนในวงว่าเห็นไหม
ทุกคนบอกไม่เห็น จนแม่แบบเอางี้เดี๋ยววันนี้ต้องจับให้ได้
เห็นอยู่เห็นไหมทุกคนบอกไม่เห็นอืม
เอาล่ะชัวร์แล้วฉันเห็นแล้วล่ะคนเดียว ครับ
ก็เลยไปถามไปถามที่เคาน์เตอร์ว่า

มีก็ก่อนที่วงจะมาได้สองอาทิตย์อะ
เพราะเอิญมันมีพ่อลูกคู่นึงอะ
เขามารอรับเมียที่ทำงานอยู่ที่พัทยาใต้

มาป้นสร้อยไป
แล้วก็ฆ่าทั้งพ่อทั้งลูกตายเลย

ถ้าอยากให้ช่วยอะไรให้เข้าฝัน

ถ้ามาให้เห็นอีกจะจอดลงไปด่า

คืนนั้นแม่ก็นอนฝันเลย

ครับ หลังจากทำบุญให้ไป

คือทั้งหมดเลยเจตนาของเขา

วิธีการขอเนี่ยมันอาจจะผิด

เราเคยคุยเรื่องนี้กันหลายครั้งนะครับ
การปรากฏตัวของผีหรือว่าวิญญาณเนี่ย

เขาไม่รู้หรอกครับว่าไอ้การปรากฏตัวของเขาอะ

เขาไม่สามารถที่จะส่องกระจกเห็นเงาตัวเองได้ว่า

แล้วเขาเป็นผีอย่างนี้
เปล่า แค่นั้นเลย แค่นั้นเลยใช่จริงๆก็อาจจะแค่นี้เองมาทำบุญให้ฉันหน่อย เออนะครับด้วย
ผมว่าด้วยด้วยจังหวะ
โอเคอยู่เหมือนกันนะครับ

เรื่องราวของคุณวินแต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่า
ยังไม่ทั้งหมดฮะเพราะวันนี้เวลาหมดซะก่อน
สัปดาห์หน้าคุณวินยังอยู่กับเราอีกหนึ่งเรื่อง

เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ศพแล้วกันครับ

เกี่ยวกับศพนะครับแล้วก็เป็นมีเหตุการณ์ที่ผมไปเกี่ยวข้องกับโดยตรงเลยครับ
แค่เกริ่นมาก็น่าสนใจแล้วครับเพราะฉะนั้น
สัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
ส่งเรื่องราวของคุณมานะครับที่อีเมลของรายการที่
ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือกนะครับเรื่องราวต่าง
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการเหมือนกับคุณวิน

คืนนี้ขอบคุณคุณวินนะฮะขอบพระคุณครับ
และสถานีผีดุของเรานะครับจะกลับมาในคืนวันศุกร์หน้า

จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกรายการของสถานีผีดุของเราครับ
คืนนี้ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่าน

โปรดติดตามตอนต่อไป